สี่มิถุนายนนะครับทุกผู้ชมครับถ้านับเป็นวันเนี่ย
วันนี้สามสิบสี่วันนะฮะสามสิบสี่วันแห่งการหายตัวไปแล้วเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร วันนี้เรามีทั้งความคืบหน้าและความเคลื่อนไหวในพื้นที่นะครับ ค่ะ
วันนี้มีภาพของคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่แล้วก็พี่สาวด้วย
นะครับก็คือน้องสดิ้งนะฮะ ขี่จักรยานยนต์ไป เราไปเจอพอดี
ทีมข่าวของเราก็ติดตามไปถ้ามีภาพเดี๋ยวเอามาเลยนะฮะ
ภาพของพื้นที่นะครับที่มุกดาหารนะครับ
วันนี้ตำรวจลงพื้นที่นะครับเพื่อไปติดตามตรวจสอบ
แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวต่างเพิ่มเติม
แต่คุณพ่อคุณแม่และน้องสดิ้งนะวันนี้จะไปไหนอะไรยังไงกันนะครับ
ตำรวจมาขอข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องอะไรเรามีความคืบหน้าให้แน่
วันแล้ว ยังเป็นปริศนา ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ถ้าคนร้ายมีอยู่จริงเนี่ยจะเป็นใครมาอุ้มน้องไปทำอะไร
แล้วทำอะไรกับน้องจนเสียชีวิตเอาศพไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟ
นอกจากนี้นะครับวันนี้คุณแม่น้องชมพู่คุณพ่อด้วยญาติพี่น้องด้วย
ไปตลาดเต่างอยเมื่อช่วงเย็นนี่เอง นะเราก็ไปเจอมานี่ฮะ ค่ะ
ไปซื้อกับข้าวกับปลานะครับแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เนี่ย เลขสองเก้าศูนย์ ที่แม่บอกไปหามา
แล้วได้มาหลายใบด้วย นี่นะครับทุกผู้ชมครับ อ๋อโอ้โห

เดี๋ยวท่านรอเลขนี้มีความหมายอย่างไรนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความเคลื่อนไหวในพื้นที่
เกี่ยวกับเรื่องของบุคคลต่างเนี่ย
อันนี้เราก็ต้องจับตาไปที่ลุงพลด้วย
วันนี้ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีเนี่ยนะฮะค่ะ
ลุงพลบอกกับเราว่ายอมรับว่ากังวลและหวั่นใจนะ

นี่ฮะแล้ววันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่มาเหมือนกันนะลุงพลเนี่ย
นี่ฮะ บอกซื้อเลขเนี้ยผมซื้อเลขเนี้ยเนี่ย
สมมุติถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะก็ดีเหมือนกัน
จะได้เอาเงินไว้เผื่อต้องสู้คดี

พูดแบบนี้เลยนี่นะฮะ อ่า
พระเดือนชัยนี่เราก็เจอนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้
ยังอยู่ที่นครนายก ยังไม่กลับนะ
เคยขึ้นเขาที่ภูเหล็กไฟไปตามหาเรื่องของน้องชมพู่อะ ค่ะ
เขียนจานอะไรไว้เกี่ยวกับตัวเลขตอนนั้นแล้วก็มีชาวโบ้งชาวบ้านเขาเห็นเขาก็
ไปซื้อลอตเตอรี่อะไรกันก็ถูกรางวัลอะไรกันเนี่ยนะฮะ
นี่ทำอะไรอะพระท่านทำอะไรกับไมค์เราเนี่ย

ทำอะไรเดี๋ยวรอดู เอาคดีหลักก่อนดีกว่า
นะนี่ฮะคดีหลักก่อนครับทุกผู้ชมครับ
วันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอก
ที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ค่ะ
น้องหายไปสิบเอ็ดพฤษภาคมก่อนพบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟ
บนภูเขาที่ห่างจากบ้านสักประมาณสองกิโลเมตร
แต่ระยะทางมันลาดชันมากตำรวจก็ไล่สืบสวนสอบสวน
เพื่อจะปิดคดีตามหาคนร้ายที่ทำร้ายน้อง
แล้วทำให้น้องเสียชีวิตเอาศพไปทิ้งให้ได้ยังมุ่งไปอย่างนี้อยู่นะครับ
นี่ครับทุกผู้ชมครับวันนี้ช่วงเที่ยงครับ
ทีมข่าวของเราไปเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสดิ้ง
พ่อแม่และพี่สาวของน้องชมพู่นะครับที่บ้านกกอกนะฮะ
แต่กำลังออกเดินทางไปแถวบ้านกกตูมอยู่ใกล้ใกล้บ้านกกอกนะครับ
นายอนามัยนางสาวิตรี แล้วก็น้องสดิ้งนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกันออกจากบ้านไปนะครับ
ออกไปสักพักนึงไปเลี้ยวเข้าโรงเรียนบ้านกกตูมนะ
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามาขอยืมสถานที่ใช้เป็น
กองบัญชาการในการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่
งั้นแปลว่าครอบครัวไปที่นี่
เชิญไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ไปขอข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะ
ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสดิ้งก็กลับออกมา
แล้วก็จักรยานยนต์คันนี้ก็ขี่กลับบ้านไป
โรงเรียนบ้านกกตูมนะครับใช้เป็นสถานที่
ของชุดสืบสวนในคดีนี้นะครับในการที่จะ
เชิญบุคคลต่างมาขอข้อมูลนะมาสอบปากคำ
ว่ามาทำงานกันที่นี่นะครับ
มีรายงานว่าตำรวจสพกกตูมนะครับ
เชิญคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่แล้วก็น้องสดิ้งพี่สาวเนี่ย
มาขอข้อมูลในบางประเด็นเกี่ยวกับเรื่องช่วงเวลา
น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
โดยเฉพาะ ในส่วนของน้องสดิ้ง มีบางช่วงเวลาที่ยังไม่ชัดเจน
แล้วก็ช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปมีใครสังเกตเห็นใครอะไรยังไงบ้าง
ในการจะเข้ามาในพื้นที่แถวบ้านของคุณพ่อคุณแม่
แล้วใกล้ใกล้คือบ้านของน้าสาวน้องสดิ้งดูน้องอยู่ดูแลน้องอยู่
คุณพ่อคุณแม่ออกไปทำงานข้างนอก ประมาณสัก เก้าโมงหน่อย
โมงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมน้องสดิ้งบอกว่า
เดี๋ยวหนูขอไปเล่นขุดดินตรงต้นมะม่วงหน้าบ้านนะอยู่ใกล้กันนิดเดียว
จังหวะนี้มันเป็นช่วงรอยต่อค่ะน้องสดิ้งเองก็ดูโทรศัพท์
หันมาดูอีกทีอ้าวน้องหายไป ตรงนี้ตำรวจบอกขอข้อมูลเพิ่มหน่อยนะ
ว่ามีใครอะไรยังไงเห็นใครอะไรยังไงกันบ้าง
แล้วก็ช่วงเวลาต่างแล้วก็ให้น้องสดิ้งเนี่ยกรอกเอกสารสองสามแผ่น
ตรงนี้นะฮะโรงเรียนบ้านกกตูม แนวทางการสืบสวนของตำรวจจนถึงขณะนี้นะครับ
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เราได้รับข้อมูลมาเนี่ยแล้วตำรวจก็ยอมรับว่า
คดีนี้อาจต้องใช้เวลาสืบสวนนานหน่อยเพราะคดีลักษณะแบบนี้เนี่ย
หลักฐานมันหายากแต่ตอนนี้ยังไม่มีการนับอายุความ
กับหลักฐานต่างที่ได้มามีผลออกมาแล้วบางส่วน
แต่หลักฐานชิ้นสำคัญตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วผลออกมาเนี่ยจะนำไปสู่การออกหมายจับคนร้ายได้ทันที
นี่คือความคืบหน้าด้านคดีที่เราได้จากชุดสืบสวนนะฮะ
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าระยะเวลาของคดีนี้เนี่ยมันเดือนกว่าแล้วนะคะ
เป็นเดือนกว่าที่ครอบครัวน้องชมพู่เองก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้ว
เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูกสาวเนี่ยมันคืออะไร
แล้วก็เป็นระยะเวลาเดือนกว่าที่ชาวบ้านกกอกเนี่ย
เขาอยู่กันไม่เป็นสุขเลยนะคะครับจากที่เขาเคยมีวิถีชีวิตนะ
ใช้ชีวิตกันออกไปทำมาหากินออกไปหาของป่าตอนเช้ากลับมา
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาตอนข้ามกินข้าว
คือช่วงที่ผ่านมาไม่มีใครได้ทำแบบนั้นเลย
ถ้าไม่โดนออกไปเรียกสืบสวนสอบสวนสอบถามข้อมูล
ซึ่งตำรวจเองก็เข้าใจตรงนี้ค่ะ
ก็เลยมีการขอความร่วมมือนะคะให้ทีมข่าวแต่ละสำนักเนี่ย
ทยอยออกจากพื้นที่ที่หมู่บ้านกกอกวันหนึ่ง
ให้ชาวบ้านเขาได้ใช้ชีวิตกันบ้างค่ะซึ่งช่วงสายเป็นต้นไป
ทีมข่าวเราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ก็คือถอนทีมออกจากหมู่บ้านกกอกเลยนะคะ
ก็ได้ข่าวมาว่าพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวน้องชมพู่
ทั้งคุณตาคุณยายน้าตายฝนแล้วก็ครอบครัวทั้งหมดน้องสดิ้งเองก็เหมือนกัน
เขาได้มีโอกาสนั่งล้อมวงทานข้าวกันที่แคร่หน้าบ้าน
บรรยากาศก็ค่อนข้างจะอบอุ่นทีเดียวนะคะ
มาติดตามขอข้อมูลมาติดตามทำข่าวแล้วเนี่ย
ก็จะมีคนเดินทางมาเยอะแยะไปหมดที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อะใช่ไหม
มาให้กำลังใจบ้างมามอบสิ่งของช่วยเหลือบ้าง
มาบอกข้อมูลมาแนะแนวทาง ร่างทรงหมอธรรมหมอผีพระอะไรเต็มเยอะแยะไปหมด
แต่วันนี้ตำรวจบอกขอเคลียร์พื้นที่เอาแบบให้ชาวบ้านอยู่อย่างปกติสุขกันสักวันหนึ่ง
ให้แบบเงียบกันสักวันหนึ่งได้ไหม
ให้เขาได้พักก่อนนะคะเขาก็มีโมเมนต์ครอบครัวครอบครัวกันทานกับข้าว
บอกว่าเมนูวันนี้มีไข่เจียวมีแกงหน่อไม้มีตำซั่วมีไก่ทอดก็นั่งทานข้าวกันไปนะ
จริงแล้วเนี่ยคือต้องบอกว่าหมู่บ้านกรอกจริงแล้วเขาเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างสงบนะ
ก่อนที่จะเกิดเรื่องราวขึ้นเนี่ยเพราะว่าเขารายล้อมด้วยหุบเขา
แล้วมันก็ไม่เคยเกิดเรื่องราวใหญ่โตอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ
ตำรวจเขาก็เห็นใจชาวบ้านแหละเพราะก็สืบกันมาหนักหน่วงแล้วสามสิบกว่าวันนะคะ
ทีมข่าวเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ สิบสองชีวิต ก็ให้ความร่วมมือนะคะก็ออกมา
ซึ่งตำรวจเนี่ยเขาอยากที่จะเขามีเหตุผลนะคะที่ให้กันทุกคนออกจากพื้นที่
ให้ชาวบ้านได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขเหมือนเดิม
เหตุผลของตำรวจก็คือหนึ่งแน่นอนแหละอยากให้ชาวบ้านได้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
ไม่เครียดสองก็คืออยากสังเกตดูสภาพในหมู่บ้านแล้วก็พฤติกรรม
ในวันที่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตปกติได้เพราะอยากดูว่าใครไปทำอะไรพูดคุยกับใคร
และผู้ต้องสงสัยในใจของตำรวจเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
รวมถึงคาดหวังด้วยว่าถ้าชาวบ้านเริ่มผ่อนคลายมากขึ้น
อาจจะนึกอะไรออกอาจจะเหมือนคิดอะไรได้แล้วให้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้น
คือตำรวจก็ยังคงเชื่ออยู่ว่าชาวบ้านบางส่วนอาจจะมีอะไรที่สงสัยที่ติดใจหรือมีข้อมูลบางอย่างแต่
ไม่ได้บอกกับตำรวจ อืม แล้วก็ถ้าไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงค่ำๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับที่บ้านกกอกนะปกติ
หมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านเล็กนะครับแล้วก็เงียบสงบอยู่แล้ว
เต็มไปด้วยพื้นที่เรือกสวนไร่นาต่างแล้วก็ภูเขา
วันนี้เป็นช่วงเย็นเย็นที่ผ่านมา อ่าเย็น ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเงียบสงบค่ะอันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
เขาก็ใช้ชีวิตกันตามปกติที่เขาเคยอยู่กันนะคะ
เห็นไหมเนี่ยครับ บรรยากาศดูเงียบสงบนะ
นะครับ อ่าก็ ทุกคนก็รอแล้วครับสามสิบสี่วันแล้วว่าสรุปแล้วเนี่ย
คนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่จะเป็นใครนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเมื่อวานนี้
ท่านจำได้เนี่ยที่ไทยรัฐนิวโชว์ของเราเราได้ให้ท่านเห็นจดหมายฉบับหนึ่ง
ที่คุณแม่น้องชมพู่ให้กับทีมข่าวของเราดูอืมบอกว่ามีพระรูปหนึ่ง
จดหมายมาหานะครับหน้าซองเนี่ยเป็นการจ่าหน้าซองมาจากจังหวัดนครพนม
ส่งมาหาคุณแม่น้องชมพู่นางสาวิตรี ผู้ส่งก็คือนี่ครับ
พระสมเดชจากวัดกลางนะฮะที่ตำบลแก้งอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ที่บ้านนาแก่น้อยนะวัดกลางบ้านนาแก่น้อย
เนื้อหาใจความในจดหมายก็คือ เตือนคุณแม่น้องชมพู่คุณพ่อน้องชมพู่นะครับ
เรื่องการเก็บกระดูกของน้องชมพู่เก็บอัฐิเอาไว้ในโกรธ
ในธาตุเจดีอะที่วัด ภูผาแอกวัดใกล้บ้านอะนะ
ว่าเออเก็บรักษาดูแลดีดีนะ น้องชมพู่เนี่ยเป็นคดีดังเป็นข่าวดังนะ
แล้วข่าวนี้คดีนี้มันก็มีเรื่องของคนร้ายอาจจะเป็นพวกคุณทำคุณสงคุณสัยอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ เพราะฉะนั้นมันมีกลุ่มคนที่ยังชอบเล่นของทำคุณสัยเล่นมนต์ดำ
เดี๋ยวมันจะแอบมาเปิดเจดีเอาโกรธเอากระดูกน้องชมพู่ไปแล้วจะไปทำปั้นเน่งอ่า
หรือเอาไปทำเครื่องรางของขลังต่างเนี่ยตรงนี้ เก็บให้ดี
พระสมเด็จเขียนจดหมายมาบอกเนี่ยแล้วบอกว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็น
เหตุการณ์ที่เป็นเรื่องซ้อนเรื่องอะนะความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เช้าวันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ครับ
ไปที่ธาตุเจดีที่เก็บกระดูกของลูกสาวนะครับ
นี่ฮะเราก็ไปด้วยครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เลย
เออก็ดีเหมือนกันพระท่านส่งจดหมายมาเตือน
เพราะว่าตั้งแต่ชาปนกิจศพแล้วก็เก็บกระดูกลูกสาวไว้ตรงนี้เนี่ย
ก็มาหาลูกสาวอยู่นะแต่ไม่เคยเปิดดูเหมือนกันนะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ไปนะครับ
แล้วก็เลยช่วยยกเจดีที่เก็บอัฐิของน้องชมพู่นะครับ
เพื่อจะได้ดูข้างในว่าเออเป็นยังไงบ้างนะ
คุณพ่อคุณแม่ก็จุดเทียนนะครับแล้วก็เอานมเปรี้ยวหนึ่งกล่อง
ให้กับน้องชมพู่อ่าแล้วก็บอกลูกสาวนะ
เกี่ยวกับเรื่องการจะมาเปิดดูกระดูกของลูกสาวหน่อยนะครับ
นี่ฮะ จุดเทียนแล้วก็เอานมเปรี้ยวมาด้วย
น้องชมพู่ชอบดื่มนมเปรี้ยวนี่ฮะจุดเทียนบอกลูกนะครับ
หลังจากบอกลูกสาวเสร็จเรียบร้อยคุณพ่อของน้องชมพู่
แล้วก็ทีมข่าวของเราด้วยฮะก็ช่วยกันฮะ
เพราะน้ำหนักมันก็เยอะอยู่พอสมควรก็ยกเจดีขึ้นมาตรงนี้
ก็จะมีโกรธที่เก็บอัฐิอยู่ข้างใน อุ้ยมดเต็มเลย
มดเต็มเลยเนี่ยแต่คุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
ก็เนี่ยฮะช่วงนี้ฝนมันตกแล้วพื้นมันชื้น
มดมันก็คงจะไต่อะหาที่ไต่ไปเรื่อยอะ
ถ้าเจดีแบบนี้มันก็จะมีช่องโหวรอยโหวอยู่แล้วนะ
มดมันก็คงจะไต่เข้าไปได้ค่ะ
แต่พอเปิดดูแล้วก็เปิดโกรธดูด้วยนะครับ
คุณแม่บอกว่าก็โล่งใจฮะกระดูกของลูกสาวยังอยู่ครบ
ตอนแรกที่ได้อ่านจดหมายของพระที่ท่านส่งมาเตือนเนี่ย

ว่าถ้ามีคนมาขโมยกระดูกของลูกสาวไปจริงเนี่ยจะทำยังไง
วันนี้ก็ถือว่ามาเห็นกับตาแล้วแล้วก็เป็นโอกาสดีด้วย
ได้มาปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดให้ แล้วก็เหมือนกับได้มาเห็นว่าลูกอะยังอยู่สบายดีด้วย เหมือนได้มาเยี่ยมลูกอะนะคะ อืม

มีจดหมายพระมาเตือนก็เลยอยากมาดูให้แน่ใจว่ายังอยู่ไหม

พอยกออกมาแล้วก็ยังเหมือนเดิม

นึกไหมว่าถ้าเกิดยกมาปุ๊บแล้วมันไม่เจอเนี่ย

ทีแรกก็ตั้งใจมาดูอัฐิของลูกสาว
เพราะว่าพระท่านเขียนจดหมายมาเตือนนะครับ
ก็เกรงอยู่ว่าอัฐิจะถูกขโมย
แต่จริงแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะ
ที่ได้มีโอกาสมา
ถ้าพระไม่เขียนจดหมายมาก็อาจจะมาแต่อาจจะไม่ได้มาเปิดดูนะครับ

มาทำความสะอาดเจดีให้กับลูกสาวด้วย
ส่วนเรื่องที่ตอนนี้มีทั้งพระนะมีร่างทรงมีหมอธรรม

พยายามโทรมาแจ้งหรือว่าจะมาหาด้วยตัวเอง
บอกว่าตอนนี้ได้ดูแล้ว
ดวงวิญญาณของน้องชมพู่ไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้
หรือบอกว่าทำแล้วเชิญแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
คุณแม่บอกว่าไม่อยากให้ทำอะไรเลยนะครับ
อยากให้ดวงวิญญาณของลูกสาวอยู่ที่ตรงนี้นี่แหละ
จุดที่เป็นเจดีเก็บกระดูกตรงเนี้ยที่วัดภูผาแอกเนี่ย
ไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับดวงวิญญาณลูกสาวทั้งสิ้น
ไม่ต้องมาทำไม่ต้องมาบอกว่าได้ทำพิธี
เชิญดวงวิญญาณเรียกดวงวิญญาณช่วย
เหลือดวงวิญญาณอะไรของลูกสาวเนี่ยคุณแม่บอกไม่ต้องเลย พอแล้ว
เชื่อว่าดวงวิญญาณลูกสาวอยู่ที่เนี่ยนี่แหละที่วัด
ถ้ำที่วัดภูผาแอกที่เจดีตรงที่เก็บกระดูกตรงนี้นะครับ
คุณแม่บอกว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนเนี่ยนะ
ไม่มีใครดีใจหรอกนะเกี่ยวกับเรื่องที่มาบอกว่า
วิญญาณลูกสาวยังไม่ไปสู่สุขติยังอยู่ตรงนั้นยังติดอยู่ตรงนี้
อยากให้ลูกไปสู่สุขติไปเกิดสักทีหนึ่ง
แม่อยากให้น้องไปตามที่น้องชอบ
ไม่อยากให้มีใครเรียกน้องไปโน่นไปนี่ค่ะ
เพราะว่าน้องก็ยังเด็กน้องบริสุทธิ์ค่ะ
คิดว่าไม่นานน้องคงได้ไปเกิดถ้าเราไม่กวนเขา
คนที่เป็นแม่ทุกคนน่าจะคิดออกค่ะว่ารู้สึกยังไง

ความรู้สึกกังวลความรู้สึกห่วงลูกมันเป็นยังไง

คุณจะเรียกลูกเราไปโน่นไปนี่ตามใจชอบไม่ได้นะ

ใช่อยากให้ลูกอยู่ตรงนี้
ถ้าลูกชอบที่ไหนก็ให้ลูกไปอยากให้ลูกไปเกิดอยากให้ลูกไปไปสบายค่ะ
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวดึงมานู่นดึงมานี่ก็ต้องมาต้องไป
ก็ช่วงที่คุณแม่มาดูที่เก็บกระดูกลูกสาว
แล้วก็ตอนนำโกรธขึ้นมาตรงนี้นะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานี่ก็โอ้โหไปสังเกตเห็นพอดี

ไปสังเกตเห็นตรงโกรธนะครับทุกผู้ชมครับ มีมีราคาอยู่
ราคาของตัวโกรธใช่ไหมคะ
บาทเนี่ยคือวันที่ไปซื้อโกรธมาแล้วก็มาบรรจุกระดูกลูกสาวก่อน
จะเก็บไว้ในเจดีตรงนี้คุณพ่อคุณแม่คงไม่ทันได้ดึงออก
แต่พอคุณพ่อยกมาดูเนี่ยก็สังเกตเห็นกัน
คุณแม่คุณพ่อก็เลยบอกว่าเออก็สงสัยเนี่ยจะเป็นเหตุบังเอิญหรือยังไรก็ไม่ทราบ
ก็เลยเป็นราคาที่ติดอยู่แบบนี้เลยนะ อ่านี่ฮะท่านผู้ชมครับ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าถ้าไม่มีจดหมายจากพระที่ส่งมาเตือน
ก็ไม่ได้มาเปิดนะก็ไม่รู้ว่ามดเนี่ยขึ้นเต็มแบบนี้
อ่าจะได้ทำความสะอาด แล้วเราก็คงจะไม่ได้เห็นว่าเออ ใช่
ป้ายราคามันยังอยู่สองร้อยเก้าสิบบาทสองเก้าศูนย์ตรงนี้อะไรอย่างนี้
ค่ะซึ่งจริงทีมข่าวเราก็สงสัยเหมือนกันนะว่า
พระสมเดชที่ส่งจดหมายหาแม่น้องชมพู่
จริงจริงแล้วท่านท่านเห็นอะไรหรือว่าท่านไปรู้อะไรมาหรือเปล่า หรือว่าท่านมีตัวตนอยู่จริงไหมอ่า
ชื่อแล้วก็วัดเนี่ยอยู่จริงหรือไม่จริงอะไรยังไงอย่างนี้
อาจจะวัดอาจจะมีอยู่แต่พระท่านอยู่หรือเปล่า ครับ ทีมข่าวเราตามเลยนะคะ
ไปตามที่อยู่ตามชื่อที่จดหมายจ่าหน้าซองมานี่แหละค่ะพระสมเดชเนี่ยนะคะครับ
วัดกลางนาแก่น้อยที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม อ่า
วัดมีอยู่จริงนะคะอยู่ห่างจากบ้านของแม่น้องชมพู่ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร
นครพนมกับมุกดาหารอาจจะฟังเหมือนคนละจังหวัดแต่เจ็ด สิบห้ากิโลเมตร ค่ะ อ่า
ตรงเนี้ยสำหรับตรงเนี้ยวัดนี้แล้วก็บ้านของคุณพ่อคุณแม่ ครับ ใช่ค่ะ
วัดเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านแก้งค่ะเราไปตามหานะคะว่าพระสมเด็จมีอยู่จริงไหม อืม
มีค่ะท่านคือพระครูพิบูรยพัฒนเขตหรือพระสมเด็จเป็นเจ้าอาวาสค่ะ
เจ้าวาดเลยเหรอฮะ เป็นเจ้าอาวาสเลยค่ะของวัดกลางนาแก่น้อย
พอคุณภูริพัฒน์ไปถึงปุ๊บท่านเห็นหน้าท่านยิ้มเลยเหรอฮะ
ท่านบอกคิดอยู่แล้วเดี๋ยวข่าวทีมข่าวต้องมา ใช่ อ๋อเหรอ โอ้เนี่ย
บอกคิดแล้วเดี๋ยวต้องทีมข่าวต้องมาหาที่วัดแน่แน่ครับ
ก็บอกว่าตัวพระสมเดชเนี่ยติดตามข่าวน้องชมพู่จากไทยรัฐทีวีมาตลอดเลย
ครับแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับพวก
ศัยศาสตร์ตามที่เคยมีคนพูดเอาไว้เพราะว่าพื้นที่แถบแถบนั้นนะคะ
อีสานมุกดาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับ
ศัยศาสตร์มนต์ดำอยู่แล้วเป็นทุนเดิมด้วยจนกระทั่งแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
เจ้าวาดคือพระสมเด็จเนี่ยก็บอกว่ากำลังทำวัดอยู่แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า
อ้าวถ้าเกิดเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับศัยศาสตร์แล้วเนี่ยกระดูกน้องชมพู่เนี่ย
มันอาจจะไม่ปลอดภัยนะคนอาจจะเข้ามาขโมยเอาไปทำอะไรหรือเปล่า
เล่นของมนต์ดำใดใดเพราะว่ากระดูกของเด็กที่เสียชีวิต
หรือว่าคนที่เสียชีวิตแบบผิดปกติผิดธรรมชาติอะครับพวกนี้มันชอบเอาไปทำของ
คุณคุณเอ่อคุณสัยครับ หลวงพ่อก็บอกว่ากระดูกชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
ถูกขโมยไปทำของขลังเลยก็เลยอยากที่จะเขียนจดหมายไปเตือน
ว่าเอออยากให้ครอบครัวเนี่ยดูแลกระดูกน้องดีอย่าให้มีใครมาเอาไปได้เด็ดขาด
คือท่านบอกว่า
นึกวันที่แปด ที่แปดก็เขียนไปเลย อืม เขียนว่าคิดมันคิดว่าเป็นห่วงนะ อ่า
ห่วงไม่มีอะไรเราก็ห่วงก็ห่วงกลัวจะมันจะวุ่นวายอีกนะ อืม
พูดไหวเพราะเรื่องกระดูกชมพู่นี่ก็เป็น อะไรเป้าหมาย เป็นเป้าของ
ศัยศาสตร์อะไรเนี่ย ดูไปแล้วเหมือนเหมือนไปแนวนั้นนะ ก็เลย กลัวจะหาย
กลัวจะจะหา อะไรคดียังไม่จบจะวุ่นวายกับตัวนั้นอีก น้องดัง
ขนาดไม่ดังเขายังงัดเลย เออ ขนาดยังไม่ดังไม่อะไร
อยู่แถว ถ้าตายหุงตายอะไรเขาก็ยังเอาไป อ่า แต่นี่ น้องตาย
แล้วก็ดังแล้วก็เป็นตัวน้อยเหมือนกุมารทองเหมือนลูกกอกอะไร
เออคิดว่าจะเป็นนะ อืมก็มีคนใส่คนอะไรมันก็มีอยู่
มหาเสน่ห์อะไรไปนั่นไปแนวนี้แหละพื้นที่แถวอีสานก็เชื่อม
แบบพูดผีเนี่ย ก็ ยังถืออยู่ เยอะเหมือนกัน ก็
หลวงพ่อเตือนนี่คือเตือนเป็นหลักทางโลกเลยนะ ค่ะ
เกี่ยวกับพวกคดีความต่างมันมีให้เห็นอยู่แล้ว
ใช่พวกขโมยกระดูกต่างนานาและยิ่งถ้าเกิดเป็นคดีดัง
คดีที่คนให้ความสนใจเนี่ยมันมีราคามันมีมูลค่า
เพราะว่าสถานที่ที่ใช้เก็บอัฐิเก็บกระดูกเก็บโกรธที่บรรจุอัฐิกระดูกพวกนี้เนี่ย
บางจุดบางที่เขาก็ทำเป็นลักษณะเหมือนกับหน้าต่างแล้วมีกุญแจล็อกด้วยซ้ำ
ใช่ไหมฮะเพื่อป้องกันเนี่ยหลวงพ่อก็ดูข่าวแล้วก็เลยอะ
เตือนมาเนี่ยคือไม่ใช่ว่าไปนั่งทางในอะไรดูแล้วนิมิตอะไรเห็น

ค่ะ เพราะว่ามันเคยมีคดีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องของความเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลต่างนะฮะ
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าในเชิงสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
กลุ่มผู้ต้องสงสัยที่เรียกไปสอบปากคำก็มีอยู่หลายคนนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับป้าแตนครับคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราฮะ
ไปคุยกับป้าแตนป้าแตนคือป้าแท้ของน้องชมพู่นะ
ภรรยาของลุงพลที่เป็นลุงเขยที่เป็นผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งในคดีนะครับ
แตนบอกว่าตอนนี้ลุงพลสามีของเธอไม่ค่อยสบายใจนัก
ถึงขั้นไม่สบายใจมากเลยทีเดียว
เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมันพุ่งเป้ามาที่ลุงพลเนี่ยมากเกินไป
ทั้งทั้งที่ยืนยันความบริสุทธิ์ไปแล้ว ให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่าง
แตนบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปได้ช่วยกันตามหาเต็มที่เป็นธุระให้ทุกอย่าง
เพราะว่ารักมากรักหวงหลานสาวคนนี้มาก
แต่สิ่งที่ได้รับกลับมากลับเป็นความไม่ไว้วางใจ
ตอนนี้ตำรวจทำให้ชาวบ้านเนี่ยระแวงกันไปหมดแล้ว

ชาวบ้านเนี่ยระแวงกันว่าคนนั้นจะใส่ร้ายคนนี้คนนี้จะใส่ร้ายคนนั้น
กล่าวหากันไปกล่าวหากันมา
หมู่บ้านที่เคยสงบสุขตอนนี้บ้านกกอกไม่เหมือนเดิมแล้ว
แต่ก็เข้าใจการทำงานของตำรวจว่าต้องตามจับคนร้ายให้ได้

แต่ป้าแตนก็ยอมรับว่าหลังจากถูกค้นบ้านในวันนั้นกังวลว่าหวยจะมาออกที่สามีตัวเอง
เพราะถ้าตำรวจจับคนร้ายได้แล้วคนนั้นทำจริงเนี่ยนะ
มันก็จะเป็นความรู้สึกของครอบครัวตอนนี้เหมือนกับถูกยัดยายัดข้อหาอะไรแบบนี้
รู้สึกบ่ดีเลยตั้งแต่มื้อแต่มาค้นมาหยังพู้นล่ะ
คือเขาคิดว่าเขาไปใส่ไปใส่กะ
แต่แต่เขาคือบอกไปทางอื่นแน่
ว่าเพิ่นให้กำลังใจเพิ่นว่าเห็นว่าเมื่อย
แต่ก็ยังบ่พ้นสิพระเจ้าสิแนม

แนมว่าเน้นหนักมาทางเราจั่งซี้ อื
แต่คนเน้นบ่เน้นแต่เขาคิดไว้ก่อนเลยลักษณะมาจังซี่
ลักษณะมันมาแบบ เด่นกว่าหมู่ไว้ว่าง่ายๆเนาะเฮือนลุงนะ
มันรู้สึกว่ามันแต่ก็มันเซ็งเบื่อ
ตะพ่นนี่ล่ะพูดถึงอะเป็นห่วง เป็นห่วงว่ามันทำความดีแบบ เต็มที่กับหลานนะ แพง อืมฮักหลาน
ตั้งแต่แรกจนเท่าปานนี้ นี่ฮะ สายตาอันบ่ดีอันความคิดบ่ดีบ่ดีพวกนั้นมันก็ยังเร่งมาหาอยู่นะ
คนมันก็บอกว่า สงสัยเหตุกรรมประสาทกรว่า นี่ครับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามป้าแตนนะครับ
บอกว่าอย่างวันนี้เนี่ยตำรวจก็อยากจะให้หมู่บ้านเนี่ยเงียบสงบหน่อย
ก็ขอให้ผู้สื่อข่าวขอให้สื่อมวลชนออกจากพื้นที่กันหน่อย
แตนบอกว่าคือก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะเราในฐานะชาวบ้านประชาชนก็ต่อสู้ในแบบของเรา
ตำรวจอยากได้อะไรก็ให้ความร่วมมือ แต่ถ้าเกิดในพื้นที่มีนักข่าวอยู่เนี่ย
มันก็เหมือนกับมีพยานให้ชาวบ้าน เวลาที่เจ้าหน้าที่มาทำอะไร
ถ้าเกิดไม่มีนักข่าวแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ยแล้วจะมีใครช่วยเรา
เราจะสามารถไปร้องหรือไปบอกกับใครอะไรยังไงได้ไหม
ฐานอะไรเหลือบ้างล่ะ เป็นการแสดงความเป็นห่วงออกมานิดหน่อยประมาณอย่างนี้นะครับ
ซึ่งพอทีมข่าวเราได้ฟังป้าแตนพูดแบบนี้แล้วเนาะก็เป็นห่วงลุงพลเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนนี้หลายอย่างก็ดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปหาลุงพลซะเยอะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยเดินทางไปพูดคุยกับลุงพลค่ะ
ก็ไปถามถ่ายตอนนี้เป็นยังไงสภาพจิตใจ
เพราะว่าเอาจริงเลยนะคุณนฤทธิก็ถามตรงเลยนะคะว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าถูกจับลุงพลถูกจับจะเป็นแพ้เป็นอะไรก็ตาม
เกิดลุงพลถูกจับในคดีนี้ขึ้นมา ลุงพลจะทำยังไง ครับ
ลุงพลเองก็พูดนะคะว่าดูภายนอกเนี่ยลุงพลดูเหมือนจะไม่กลัว
ดูเหมือนจะมั่นใจนะเพราะว่ามั่นใจในเรื่องของพยานหลักฐานของตัวเองอยู่แล้ว
มีพยานยืนยันที่อยู่ชัดเจนแต่เอาเข้าจริงในใจลึกก็หวั่นเหมือนกัน
ว่าถ้าเกิดถูกจับเข้าคุกจริงเนี่ยตัวเองเนี่ยไม่ได้ห่วงหรอก
คนข้างหลังมากกว่าลูกเมียจะอยู่ยังไง
ลุงพลมีลูกชายสองคนนะคะชื่อน้องโอมกับน้องน้ำมนต์
ก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดลุงพลแกถูกจับแล้วใครจะทำมาหากินส่งเงินให้ลูกเรียน
แตนที่เป็นภรรยาก็ต้องลำบากลุงพลบอกตัวผมเนี่ยไม่เท่าไหร่
ลูกเมียมากกว่าที่เป็นห่วงว่าเขาจะอยู่กันยังไง
ซึ่งลุงพลบอกว่าเท่าที่สังเกตมาเนี่ยช่วงหลังตำรวจพุ่งเป้ามาที่ครอบครัวเขาเยอะมาก
ไหนจะค้นบ้านหาดีเอ็นเอในรถเหมือนกับล็อกเป้าไว้แล้วว่าเขาคือคนร้ายอะ
สภาพจิตใจของครอบครัวตอนนี้ก็เลยอยู่ไม่เป็นสุขเลย
จะเดินไปไหนมาไหนทำอะไรก็ถูกจับจ้องไปหมด
ส่วนประเด็นที่ว่าพักหลังดูเหมือนลุงพลจะไม่ค่อยไปสูงสิงหรือว่าพูดคุยกับครอบครัวของน้องชมพู่เท่าไหร่
คุณนฤทธิก็ถามประเด็นนี้เหมือนกันนะคะว่ามันมีรอยร้าวอะไรเกิดขึ้นในเครือญาติในครอบครัวหรือเปล่า
ลุงพลบอกว่าจริงไม่ใช่ว่าไม่สูงสิงหรือว่าไม่อยากคุยนะ
แต่พอทุกอย่างมันเหมือนถูกพุ่งเป้ามาที่เขาแบบนี้เขาก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาควรจะวางตัวกับพ่อแม่น้องชมพู่ยังไงดี
ก็ไม่ได้โกรธเครื่องอะไรกันแต่ก็ถามว่ามีน้อยใจบ้างไหมเขาก็ยอมรับว่ามันก็น้อยใจเหมือนกันนะคะ
เขาพุ่งเป้ามาที่ลุงพลเลย
ก็ถ้าให้ผมคิดก็เป็นอย่างนั้นครับ
ทุกวันนี้บอกลูกบอกเมียกลัวไหมฮะ จริง
จริงใจผมมันก็ไม่คิดกลัวเท่าไหร่นะ
แต่ลึกกับแฟนผมมันกลัวมากกลัวมากกว่าผมอีก
ลูกเมียเราจะอยู่ยังไงถ้าเกิดเขาทำอย่างนี้กับเรา
ปกติเขาก็ไม่ค่อยมาคุยกับเราอยู่แล้ว
ก็เท่าทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้ามาคุย

เราก็เป็นคนเฉยอย่างนี้ ก็มี
มีบ้างครับที่น้อยใจลึกน้อยใจอยู่
แต่ไม่อยากจะไปพูดให้เขารู้สึกเสียใจ
โกรธครับดูบทสัมภาษณ์เขาแล้วก็ไม่โกรธ
แต่ก็คิดเพราะเราก็คิดเป็นเหมือนกันไม่ใช่เราไม่คิด
คืออย่างล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่า
ให้ลุงมั่นใจกับหลักฐานที่ตำรวจเขา เขาได้มา
เขาบอกให้ผมเชื่อใจเจ้าหน้าที่
คลิปล่าสุดผมดูอยู่ข่าวล่าสุด

รู้สึกไม่ดีครับถ้าเขาสัมภาษณ์แบบนั้นรู้สึกไม่ดี
เขาบอกให้ผมยอมรับกับหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เขา จะเอามามัดตัวเรา
จริงลุง ผมเองก็

ว่าคุณลุงเป็นคนทำก็ ถ้าเขาดูข่าว ทุกอย่างเขาน่าจะดูดูออกว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ ครับ
ถ้าสำหรับคนที่เขาให้กำลังใจก็ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจ
คิดเรื่องความดีครับ ความดีมันชนะทุกอย่างอยู่แล้ว
นอกจากนี้ลุงพลยังหยิบของบางอย่างมาให้คุณนฤทธิ์ดูด้วยนะคะ
ครับนี่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนี่เลยค่ะครับลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ
ซื้อมาสองใบเลขอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ลุงพลแกบอกว่าที่ซื้อเลขนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า
เลขสามคือเลขอายุของน้องชมพู่น้องอายุสามขวบ
ส่วนเลขเจ็ดสิบเก้าเนี่ยเลขที่บ้านลุงพลก็เลยเอามารวมกันเป็นสามเจ็ดเก้า ไปซื้อมา

ก็คือเล็งแค่สามเลขท้ายค่ะตัวหน้านี่ก็คือไม่ได้เลือกอืม
มันถูกรางวัลที่หนึ่งได้สิบสองล้านขึ้นมาลุงจะเอาเงินไปทำอะไร
ลุงพลก็พูดขึ้นมาสวนทันทีเลยโอ้ให้ผมถูกก่อนนะครับ
ให้มันถูกจริงซะก่อนเถอะแต่ถ้าถูกจริงลุงพลแกก็บอกว่า
ก็อยากจะเอาเงินไปทำบุญสร้างวัดก่อนไปทำบุญให้กับน้องชมพู่
เหลือเงินส่วนหนึ่งเป็นทุนการศึกษาให้ลูกหลานของตัวเองได้เรียนหนังสือ
รวมถึงน้องสดิ้งด้วยพี่สาวน้องชมพู่อะค่ะ
ลุงพลแกก็พูดติดตลกทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะว่า
ถ้าเกิดเป็นทุกขลาบคือถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ถูกจับในคดีนี้เป็นแพ้
สงสัยก็คงจะต้องเอาเงินเนี่ยมาสู้คดีซะละมั้ง
ซื้อลอตเตอรี่ด้วย ซื้อเลขอะไรครับ ซื้อเลข

ก็เลขสามก็คือชมพู่เกิดสามขวบแล้วก็บ้านเลขที่ตัวเอง

ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอาไปทำอะไรครับ
ก็ หนึ่งคือทำวัดก่อนสร้างวัดก่อนแล้วก็ ทำบุญไปให้ให้ชมพู่
ก็ยังพูดไม่ได้นะ ก็ไม่รู้มันจะถูกยิงกว่า
ไม่ได้หวังเยอะ พูดก็ทำทำเพื่อ ทำเพื่อความสบายใจ

วัดนี้เคยเคยคิดมานานแล้วที่จะสร้างวัด
คืออยากทำวัดให้อาจารย์ให้มันสมบูรณ์

คือลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่เนี่ย
ตอนนี้เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยแล้วก็
คือคนรอบนอกนอกจากเจ้าหน้าที่ที่มองเข้ามาก็เพราะว่า
มันมีเรื่องของสิ่งที่มันจะบ่งชี้ไป
อย่างเช่นเอ๊ะทำไมไม่ช่วยไปตามหาตั้งแต่แรก
ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเขาไปรับไปส่งพระ

หรือว่าเรื่องของ ร่างทรงหมอธรรมหมอดูพระอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อกจากจะบอกว่าคนที่ทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิต
จะมีเรื่องของวิชาอาคมเล่นของแล้ว
ยังชี้ไปว่าคนร้ายเนี่ยคือคนใกล้ชิดกับครอบครัว
คนก็เลยอดจะมองมาไม่ได้ว่าจะเป็นลุงเขยหรือเปล่า
เพราะถ้าเป็นคนนอกมาเนี่ยเขาก็ต้องมองเห็น
ใครแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านแล้วมาอุ้มเด็กไปอะไรอย่างนี้
หรือเด็กจะต้องร้องแน่น้องจะต้องร้องแน่
ถ้ามีคนแปลกหน้าจะมาพาตัวไปอย่างนี้แสดงว่า
เด็กไปด้วยแต่โดยดีเดินไปด้วยอะไรไปด้วยแบบนี้โดยที่ไม่ร้องอะไรเลย
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านคนหนึ่ง
เขาให้ข้อมูลกับเรานะฮะชาวบ้านคนนี้เนี่ย
พูดถึงเรื่องของคนใกล้ตัวคนในครอบครัวของน้องชมพู่ในอีกมุมหนึ่ง
ซึ่งเป็นข้อมูลที่เรายังไม่เคยได้ฟังมาก่อน
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขได้คุยกับชาวบ้านที่บอกกับเรานะครับ
เรา ออกมานอกพื้นที่นะมาคุยกันออกมานอกพื้นที่บ้านกกอกเลยนะฮะตรงนี้นะครับ
เขาบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันนั้นชาวบ้านทุกคนช่วยกันตามหาน้องชมพู่นะ
ตั้งแต่ช่วงสายสายสิบเอ็ดพฤษภาคม ค่ะ
อย่างคนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเธอก็ไปช่วยหาด้วย
แต่มันมีความผิดปกติในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
เขาอ้างกับเราว่าอย่างนี้นะเอาเป็นว่าเขาอ้างเขาบอกอ้างกับเราว่า
วันนั้นน่ะ ตอนที่มาช่วยกันตามหาช่วงที่น้องหายตัวไปใหม่เลยเนี่ย
พ่อน้องชมพู่ไปเห็นรอยเท้าของลูกสาวในจุดที่กำลังตามหา
แล้วพูดขึ้นมาว่า เขาบอกว่าใช้คำพูดแบบนี้นะครับตามภาษาชาวบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
มันเอาลูกกูไปแล้วอ้าวอ่าอันนี้ชาวบ้านเขาบอกเขาได้ยิน
คุณพ่อน้องชมพู่เนี่ยเห็นรอยเท้าลูกสาวแล้วบอกว่ามันเอาลูกกูไปแล้ว
นี่เป็นการพูดที่แสดงให้เห็นว่า พ่อน้องชมพู่ อาจจะต้องรู้สึกว่า
มีใคร ที่มาเอาตัวลูกสาวไปหรือเปล่า หรือมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ค่ะ
ที่พี่ได้ยินมาเขาบอกว่าก็คือพ่อเขา บอกพูดออกมาว่า มันมันเอาลูกกูไปแล้ว
ถ้าพูดออกมาแบบนี้จริงนะ
ถ้าพ่อเขาพูดออกมาแบบนี้จริงนะ
ในความคิดของพี่นะพี่คิดว่าพ่อเขาน่าจะรู้
แล้วก่อนหน้านี้เขามีปัญหาอะไรกับใครบ้างหรือเปล่าครับ
ในหมู่บ้านนะ ถ้าเขามีปัญหาน่ะ
บ้านก็มันเล็กเนอะ ถ้ามีน่ะพวกเราจะรู้
แต่อันนี้น่ะคือคือไม่น่าจะมี

ในครอบครัวเขาล่ะครับ ในครอบครัวเราก็เราก็ไม่แน่ใจไงก็มันก็เป็นปัญหาระหว่างพี่น้องเขาธรรมดา
มีความผิดปกติอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาสงสัยในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนะ
อันนี้เขาตั้งข้อสงสัยนะ
เขาบอกว่าลุงพลเนี่ยลุงเขยของน้องชมพู่
ทำไมดูไม่มีความกระตือรือร้นในการค้นหา
แต่ว่าไปนั่งกินข้าวกินปลาเผาอย่างสบายใจ
แตกต่างจากชาวบ้านคนอื่นที่มาช่วยกันค้นหาด้วยความกังวล
ก็ถามว่าเอาแล้วคนนั่งกินข้าวมันมันแปลกเหรอ
มันก็ไม่น่าแปลกนี่คนนั่งกินข้าว นั่นน่ะสิ
แต่ชาวบ้านคนนี้เขาบอกกับเราว่า

ถ้าเป็นแบบครอบครัวญาติพี่น้องเป็นคนใกล้ชิดกันขนาดนี้
หลานสาวหายตัวไปเขากินข้าวไม่ลง อันนี้ในมุมมองของเขานะเขาตั้งข้อสังเกตนะแต่ ลุงพลเขาก็ชี้แจงข้อสงสัยข้อกล่าวหาอะไรไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเกี่ยวกับความบริสุทธิ์ใจของเขานะ ชาวบ้านคนนี้บอกกับเราว่าในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนะครับประมาณเก้าโมง วันที่สิบเอ็ดพฤอืม ค่ะค่ะ ค่ะ ษภาคมเก้าโมงเช้า
ที่หน้าบ้านซึ่งมันสามารถทะลุไปยังบ้านของน้องชมพู่ได้
พยานคนนี้ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้ว
ว่าเห็นแบบนั้นจริงในช่วงเวลานั้นเก้าโมงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
เห็นลุงพลเดินเข้าสวนยางพาราแล้วมันทะลุ
ซึ่งสวนยางพาราตรงนี้มันทะลุไปถึงหน้าบ้านน้องชมพู่ได้
แต่ ถูกลุงพลมาบอกว่าให้ไปเปลี่ยนคำให้การ
คือเขาบอกว่าเห็นลุงพลเดินเข้าไปในสวนยางพาราหน้าบ้านนะ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเห็นว่าเดินไปถึงบ้านน้องชมพู่นะ ค่ะ
เห็นเดินเข้าไปตรงนั้นแต่ไอ้สวนตรงนั้นเนี่ยมันทะลุไปถึงบ้านน้องชมพู่ได้
ชาวบ้านบอกกับเรานะครับบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่กกอก
สันนิษฐานถึงคนที่มาเอาตัวน้องชมพู่ไปว่าจะต้องเป็นคนในครอบครัวน้องชมพู่
สามารถเข้าถึงตัวน้องชมพู่ได้เพราะโดยปกติแล้วน้องชมพู่จะไม่ไปกับคนแปลกหน้า
หรือคนไม่คุ้นเคยเชื่อว่าคนในครอบครัวน้องชมพู่อาจจะรู้เห็นว่าเป็นใคร
ที่มาเอาตัวน้องไปด้วยซ้ำนะฮะ
วันนั้นคนก็หากันเยอะแยะ หากันชุลมุนเลยเนอะ
แต่ว่ามันก็มีอยู่คนคนหนึ่ง ครับ ซึ่งซึ่งปกติแล้วเขาเขาเขาก็เขาก็เขาก็จะไม่อยู่เฉย
ปกติแล้วเขาเขาต้องเป็นตัว ตัวเราพาไปตามหานั่งอยู่นั่งกินข้าวอยู่แบบ แบบสบายสบายอะไรประมาณนั้นน่ะก็เลย
มีหลายคนอยู่ที่แล้วก็คิดเหมือนกันก็
ก็เยอะอยู่ คิดว่าอะไรล่ะครับ
มาเราต้องรีบไปหาน้องแต่อันนี้แบบอ่าทำไมยังกินข้าว
ได้ ทำไมถึงทำไมถึงถึงแบบนี้นะก็ไม่เข้าใจ อืมมันมันเย็นเกิน วันที่สิบเอ็ดเนี่ย ลุงเขา ตอนเก้าโมงไปกรีดยาง แต่ลุงเขา
เพิ่มเติมว่าเป็นไปได้ไหมที่คนร้ายซึ่งเป็นคนใกล้
ชิดกับครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยทีแรกก็อาจจะจงใจแค่จะแกล้ง
หรือว่าทำความเดือดร้อนให้กับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
พาลูกสาวเนี่ยลักพาตัวให้หายไปเพื่อจะดูว่าเขาจะเดือดร้อนแบบไหนอะไรยังไง
แต่สุดท้ายแล้วไปพลาดไปพลั้งทำให้เด็กเสียชีวิต
ก็เลยเอาเด็กขึ้นไปไว้ที่ภูเหล็กไฟไปทิ้งศพเอาไว้
แล้วมีคนบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันแรกนะครับสิบเอ็ดพฤษภาคม
ตอนประมาณสามทุ่ม มีชาวบ้านเห็นคนขึ้นไปอยู่ตรงจุดที่ภูเหล็กไฟที่พบศพน้องชมพู่
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครและขึ้นไปทำไม
เอาไปซ่อนเอาไปซ่อนไว้ก็ครึ่งวันพากันหา
พอไปตามหาก็บอกไม่เจอไม่เจออย่างเงี้ย แต่เด็กเขาก็อยู่

แล้วทำไมจะต้องเอาไปซ่อนอะ

แกล้งทำไมครับผม เอาพ่อ
แม่ไม่ดูแลลูกก็เลยแบบลองแกล้งลองดูแบบ
อยากรู้ว่าเขาจะเป็นยังไง
เห็นมีไฟ ไฟหนึ่งดวง บริเวณแถวนั้นแหละแถวตรงศพน้องนั่นแหละค่ะ

ไหม คือมันสามารถมองเห็นได้เลยไหมพี่ เห็นค่ะ

ในวันที่เขาเอาศพน้องลงมา เราก็ยังเห็นเลยไฟอะ
สุดท้ายต้องรอการสืบสวนสอบสวนนะครับ
แล้วก็รอผลทางนิติวิทยาศาสตร์จากทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ

ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งชาวบ้านเขาฮือฮากันมากนะคะ

ชาวบ้านทั้งในมุกดาหารในสกลนครแล้วก็นครพนมเขาฮือฮากันมากว่า
ในพื้นที่เนี่ยมีร่างทรงอยู่คนนึง

แห่กันไปดูเกือบจะทุกวี่ทุกวันเลยนะคะ
คุณภูริพัฒน์เราได้ยินมาก็อดไม่ได้
รายการเราเหมือนเป็นการแบบว่าวัดแล้วนะว่าหมอทำร่างทรงอะไรเนี่ยมันแม่นแค่ไหนจริงแค่ไหน

ไปถึงเนี่ยค่ะต้องกดบัตรคิวนะ

คนมาเยอะมากลูกเด็กเล็กแดงชาวบ้านในจังหวัดในพื้นที่นอกพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยครับ
รอคิวกันเพื่อจะเจอร่างทรงร่างนี้
เขามีชื่อว่าเทพชมค่ะ

เนี่ยคุณภูริพัฒน์ไปก็กดได้มาบัตรใบที่สิบแปดห้ามนำกลับบ้านด้วยนะคะ
รอตั้งสองชั่วโมงกว่าค่ะ
กว่าที่จะได้ไปเจอ
ปรากฏว่าพอถึงคิวเทพชมก็เรียกคุณภูริพัฒน์แล้วก็ทีมเนี่ยเข้าไปพบ
ท่านพูดเลยบอกว่ารู้อยู่แล้วว่านักข่าวจะมาหารออยู่เลย
ท่านก็บอกว่าอืมแต่ว่าท่านเข้าทรงวิญญาณน้องชมพู่ไม่ได้นะ
เพราะวิญญาณน้องผูกพันอยู่กับพ่อแม่
ก็เลยเอาขันห้านะคะเป็นเทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าดอก
นามสกุลอายุแล้วก็วันที่น้องหายตัวไปเนี่ย
มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดูดวงน้องแทน
เทพชมบอกกับทีมข่าวว่า
หลังจากที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย
รู้ว่าวิญญาณน้องชมพู่ตอนนี้อยู่บ้านแล้ว
อยู่กับพ่อแม่นี่แหละไม่ได้ถูกสะกดจิตสะกดวิญญาณที่ไหนใด
เพราะดวงจิตของน้องยังคงตามและผูกพันกับพ่อแม่อยู่ตลอด
ก็ให้พ่อแม่สบายใจนะน้องไปดีแล้วไปสบายแล้ว
ไม่มีทางที่วิญญาณจะไปติดค้างอยู่บนภูเหล็กไฟ

ครับ ตอนนี้เนี่ยวิญญาณน้องยังอยู่บนเขาไหม
ไม่อยู่กลับมาถึงพ่อแม่แล้วเรียบร้อย

พระบอกว่าอยู่ตรงนี้มีมนต์ดำกักขังตัวเด็กนี่ไม่มีกักขัง

พอไปดูแล้วเหมือนคนนอนหลับไม่ได้อ้าอะไรไม่ได้ทำอะไร
แต่ผิดสังเกตตรงชั้นล่างนิดหนึ่ง
ชั้นล่างกับตรงนี้นิดหนึ่งกับตรงนี้นิดหนึ่ง

ก็บอกว่าวิญญาณน้องไปสบายแล้วแต่ยังผูกพันอยู่กับพ่อแม่
อันนี้ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าตกลงน้องไปสบาย

แต่ที่แน่ร่างทรงเทพชมบอกว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่ไม่ใช่เรื่องลี้ลับศัยศาสตร์มนต์ดำอะไรทั้งนั้น
มันคือการเอาเด็กไปทำแล้วก็เสียชีวิตที่อื่น
แล้วมาอำพรางตรงจุดพบศพ
เป็นเรื่องของชายโรคจิตที่มีความนึกคิดวิปริต
อยากทำกับเด็ก แล้วก็เจตนาที่จะเอาน้องไป
โดยเทพชมบอกว่าคนทำเนี่ย
อันนี้ย้ำก่อนว่าเทพชมเป็นคนพูดนะคะว่า
คนทำเนี่ยเป็นคนใกล้ตัวซื้อขนมไปให้
บอกน้องชมพู่ว่าไปหาพ่อแม่กัน
ด้วยความเป็นคนใกล้ชิดน้องก็ยอมให้พาไป

เทพชมบอกว่าเห็นด้วยนะว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
นี่เราทำกราฟิกมาตามที่เทพชมพูดเลยนะคะ
บอกว่าเป็นคนสูงผิวเกือบขาว
แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้สึกรักใคร่น้องชมพู่มานานแล้ว
ชมยังบอกอีกด้วยนะบอกว่าตอนนี้ตำรวจเขารู้แล้วนะว่าใครเป็นคนทำ
ถ้าจะจับจริงวันนี้พรุ่งนี้ตำรวจเขาก็จับได้
มันขาดอยู่แค่พยานหลักฐานที่จะเอาตัวเท่านั้นแหละ
คนร้ายเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นไกลหรอก
ยังคงอยู่ในพื้นที่นั่นแหละ
นี่คือคำพูดจากปากของเทพชม
ลองไปฟังหน่อยค่ะ รู้สึกเหมือนใครจะไม่ร้องไห้ไม่ร้องห่มอันนี้คนไม่รู้จัก มันจะโวเวทันทีอันนี้ไม่ไม่ร้องไห้ไปจนถึงฝั่ง มีรถนำพาไม่ได้เดินไป และอุ้มอีตังหากสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยได้พวกคุณแต่เพียงแค่รู้สึกว่าหวั่นใจหวั่นใจ
หรือว่าบั่นใจรู้สึกว่ากลัวว่าเออจะเอาเป็นแค่รับบาปกลัวอ่านั่นผิดกลัว
ที่พวกคุณเดินดูนะปัจจุบันที่พวกคุณเดินตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้มันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยได้ลูก ที่พูดมานี่มันมันเต็มร้อยหมื่นเลยแหละที่ว่าหายนี่
เด็กนี้ไม่ได้เจตนาว่าเดินไปคนเดียวถึงห้าหลักกิโลสิบหลักกิโลไม่ถึง
มีคนนำพาไปคนลักษณะดำไม่ดำขาวแดง
ขาวแดงแดงเกือบขาวไม่ใช่เหลืองเท่าไหร่ แต่ไม่เตี้ย อืม
เจตนาจะเอาไปอะไรรู้ไหมเจตนารู้สึกเห็นว่าคล้ายๆรู้สึกความรัก
ใครปองดองจริงจิ๋วว่ารักรักมันเกินรัก ไม่ใช่คนนอก
ในแต่ว่าในในนอกท่านนอกแต่ว่าอยู่ตรงนี้คือใน
อยู่ข้างนอกนี่คือชั้นนี้แต่ถามว่าเขาเขาทำยังไง
เขาเจตนาดิถามว่าเขาเจตนาไปทำอันไหนเหมือนใกล้เอาไปแล้ว
เหมือนจะรู้สึกคึกคืนลื่นเริงในชีวิตไม่มีมนต์ดำ
ไม่มีอันไหน ผู้ชายคนนี้จะเป็นคนให้ไข้บังเอิญ
เป็นเป็นจิตชนิดหนึ่ง ในชีวิตตรงที่ว่ารู้สึกอยากทำแบบนี้
มันมันเป็นยังไงคึกคืนลื่นเริงกับชีวิตเด็ก
เคยอยากทำแต่มันทำไม่สำเร็จเคยทำอย่างนี้มันจะไม่สำเร็จ
เด็กนี่ดันมาตายก่อน แต่ไม่ไกลตัว
แต่พวกคุณจะได้เร็ววันนี้ไม่ถึงเดือนนี้
พวกคุณบอกว่าได้หรือยังได้แล้วแหละแต่พวกคุณในค่ายไม่ไม่อิ่มใจ
ก็เป็นความคิดเห็นของเทพชมนะหรือว่าอาจจะเป็นเอ่อ
สิ่งที่เทพชมได้สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตาม
แต่ว่าก็ที่แน่เทพชมก็ฝากทีมข่าวด้วยนะ
บอกว่าอยากฝากบอกให้พ่อแม่น้องชมพู่สบายใจว่าน้องไปสบายแล้วนะ
น้องไม่ได้โดนสะกดอะไรใดส่วนตัวเทพชมเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอ
ตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้แน่แน่ค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับก็ มีความเคลื่อนไหวอย่างหนึ่งที่
มันก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านโดยทั่วไปนะคือเรื่องของพระเดือนชัยครับ
พระเดือนชัยเนี่ยเป็นเจ้าวาด วัดถ้ำจานครูภูหินต่างที่จังหวัดมุกดาหาร นะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ตอนช่วงที่ กำลังตามหากันว่าเอ๊ะใครทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตเนี่ย
พระเดือนชัยก็เคยไปที่ภูเหล็กไฟ ขึ้นไปทำพิธงพิธีเพื่อจะดูว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เคยเขียนจงเขียนจานเขียนเป็นตัวเลขอะไรพวกนี้นะครับ
เมื่อหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยคนก็เอาตัวเลขเนี่ย ไปเสี่ยงโชคอะไรกัน
ก็ถูกลอตเตอรี่อะไรกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ ช่วงนี้จะสิบหกมิถุนายน
อันนี้ก็เลยเป็นวิถีชีวิตที่ว่าใช่ไหมคะ คนก็เลยตามกัน ช่วงนี้พระเดือนชัยยังอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะฮะ
อ่าไม่ได้อยู่ที่มุกดาหารวันนี้เราก็ไปเจอมานะครับ
จ้าวาดวัดถ้ำจานครูภูหินต่างนะไปทำพิธีปลุกเสกพระรุ่นที่หนึ่ง
ของหลวงปู่เดือนชัยของตัวพระเดือนชัยเองนี่แหละ
ทำพิธีที่พุทธอุทยานมาคบูชานุสรพุทธยันตรีตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เนื่องจากตอนนี้ได้มีการนิมนต์พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
มาทำพิธีปลุกเสกพระอยู่หลายรุ่นหนึ่งในนั้นก็คือ
พระเดือนชัยก็ได้รับกิจนิมนต์มาตรงนี้ด้วย ก็เลยเอาพระรุ่นที่หนึ่งของตัวเองมาด้วย
นะฮะพระรุ่นที่หนึ่งของหลวงปู่เดือนชัยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีทั้งแบบเนื้อทองแดงนะ ถ้าจะราคาเช่าเนี่ยก็
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญที่ทำเอาไว้นะครับอ่า
มีเนื้อเงินอยู่ห้าร้อยหกสิบสามเหรียญเนื้อทองคำอีกเก้าสิบเก้าเหรียญ
เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรรุ่นที่หนึ่งนี่นะฮะ
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ด้านหน้าเป็นรูปของหลวงปู่เดือนชัยหน้าตรงนะ
อ่าแล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันนะครับเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่เดือนชัยเอง
นี่พระเดือนชัยบอกว่าเขียนด้วยมือ
วันนี้ชาวบ้านก็มาดูเห็นไหมบอกอ๋อยันนี่เหรอแม่
สังเกตเห็นด้วยโอ้โหนอกจากรุ่นที่หนึ่งตรงยันเนี่ย
นั่นคือยันเหรอคะ ดูคุณดูออกไหม อืม ผมดูไม่ออกฮะ
แต่ชาวบ้านเขาบอกเขาดูออกว่าตรงข้างล่างยันเขามีเลขอยู่
มีแฝงอยู่ตรงนี้ วันนี้พิธีเริ่มตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แล้วก็เปิดให้เช่าบูชาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมีขุนแผนเศรษฐีรวนแก้ว
เนื้อกระเบื้องโบสถ์เก่าวัดป่าเลไลสุพรรณด้วย
เหรียญรุ่นที่หนึ่งของหลวงปู่เดือนชัยด้วย
พระสมเด็จเนื้อผงด้วยราคาเช่าก็หนึ่งพันบาท
ลูกศิษย์ลูกหาที่เช่าบูชาแล้วก็นำมาให้หลวงปู่เดือนชัยเนี่ย
ช่วยปลุกเสกให้ต่อเลยนะครับ พร้อมกับดอกไม้ทูบเทียนต่าง
ก็มาไหว้พระทำบุญกันวันนี้ด้วยนะครับ เราได้คุยกับ พระเดือนชัยหรือว่าหลวงปู่เดือนชัยนะครับ
อ่าว่าเออตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เนี่ยอ่า
ท่านก็เคยไปที่ภูเหล็กไฟเนี่ยแล้วเคยฝันนะ
หรือจะเคยนิมิตหรือว่าเคยเห็นถึงน้องชมพู่บ้างไหม พระเดือนชัยบอกว่าเมื่อคืนนี้ นิมิตเห็นน้องชมพู่นะครับ
นี่ฮะ พระเดือนชัยบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานิมิตนิมิตเห็นถึงน้องชมพู่
เป็นมีผู้ชายไปอุ้มน้องออกมาจากบ้านนะครับจากนั้นผู้ชายก็พาน้องเดินเข้าป่าผาหิน
แล้วไปวางร่างน้องลงซึ่งตอนนั้นคาดว่า น้องน่าจะเสียชีวิตแล้ว
นี่พระเดือนชัยเขาบอกเขานิมิตเห็นเมื่อคืน แล้วก็บอกว่าคนร้ายน่าจะมีคาถาอาคมแกร่งกล้า โอ้เมื่อคืนเลย
เพราะสามารถควบคุมให้เจ้าป่าเจ้าเขาแปลงกายเป็นพวก แมงงอดกับแมงงา แมงป่องอะ
งป่อง งูจงอาง งูจงอางด้วย งูจงอางในตาดุร้าย เพื่อคอยเฝ้าดวงวิญญาณ
นี่ฮะอันนี้พระเดือนชัยบอกนะครับ เอานี่พระเดือนชัยต้องไปตีกับเทพชมแล้วนะ
ทำไมฮะเอาเทพชมบอกว่าวิญญาณน้องไม่อยู่แล้วไง
ก็แตกต่างกันไปก็แล้วแต่ความเชื่อขึ้นอยู่กับความเชื่ออันนี้พระเดือนชัย
ท่านบอกว่าท่านนิมิตเห็นเมื่อคืนอืมอ่าผู้สื่อข่าวเราก็เลยถามว่า
เอาแล้วคนร้ายเนี่ยเป็นใครล่ะจะเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยตอนนี้ไหม
นะพระเดือนชัยตอบคำถามนี้ด้วยการสวดมนต์นะครับ
ทุกผู้ชมครับสวดมนต์แบบที่ทำเป็นประจำอะอ่า
ซึ่งคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราที่ไปที่นครนายกมาเนี่ย
ไปเจอพระเดือนชัยเนี่ยบอกว่าพอจะจับใจความได้ประมาณว่า
สิ่งที่รู้ที่เห็นในนิมิตเนี่ยพูดไม่ได้ เดี๋ยวไม่นานคนร้ายจะร้อนรน
ทนความผิดไม่ได้สักสามสี่วันเดี๋ยวปรากฏตัวออกมาเอง
อะไรแบบเนี้ยเนี่ยอ่าเดี๋ยวท่านฟังก่อน อืมอ่า
แล้วท่านจะจับใจความได้แบบไหนอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาขยายต่อให้ ช่วยกันหน่อย ค่ะ ปรมาตาพระสางกอง หาระบะตองซองมาเตาเก่ามาเตาหิมะกรอดไม่งอดไม่เงาก็หมายความว่าปรมาตาสุปฏิสรพิษบันโตน้อยปงกรมาต่อยท่วมมาตังงูมี
คอยไปคอยมาคือคน แบบอืม อะเขาแบบหน้าขึมๆใช่ไหมอืม แต่อย่างอาตมาใครจะไปกลัว
เหรอ เออแบกปืนเขาก็ไม่กลัวเพราะพูดไปแล้วมันอดหัวเราะไม่ได้
มันเป็นไปได้ถ้างั้นชื่อหนูเดือนทำไม

ท่านบอกชื่อชื่อท่านอาจจะอาจจะก่อนบวช
ใจความเกี่ยวกับว่าคนร้ายคือใคร เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยตอนนี้ไหม
พระเดือนชัยท่านก็บอกอย่างเนี้ยเนี่ยเราก็พยายามแปลมาให้ตรงเนี้ย
ค่ะคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
เอาเป็นว่าพระเดือนชัยบอกว่าสิ่งที่เห็นในนิมิตเนี่ย
พูดไม่ได้มากกว่านี้แล้วแต่เดี๋ยวไม่นานคนร้ายจะร้อนรน
ทนความผิดไม่ได้สักสามสี่วันจะปรากฏตัวออกมาเอง
แล้วก็ยังบอกว่าปลาหมอตายเพราะปาก อัตมายากลำบากอยู่แล้ว
พูดไม่ได้นี่ฮะอ่าผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้นะครับไหนไหนเจอกันแล้วก็เลยยื่นเหรียญหลวงปู่เดือนชัยรุ่นที่หนึ่ง
อ่าที่วันนี้ก็ได้มาในพิธีปลุกเสก อ๋อนี่ไปเช่ามาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่เอาให้เจ้าของเขาช่วยลงยันปลุกเสกให้หน่อยนะฮะ
อ่าพระเดือนชัยก็ลงยันให้ที่ตลับด้านหลังพระตรงเนี้ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ อ่าอันนี้ก็เป็นยันนะ
ก็แล้วแต่จะดูว่าเป็นยันหรือว่าเป็นอะไร จากนั้นก็ยังได้ลงยันที่
หัวไมค์ของผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะฮะ ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ
เพื่อจะได้เป็นความสุริมงคลแต่คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อฮะ
ตอนที่พระเดือนชัยกำลังจะหยิบปากกามาแล้วเขียนยันตรงที่
ไมค์ของไทยรัฐทีวี กำลังจะใช้ปากกาเขียนยัน ค่ะ
อยู่อยู่ปากกามันแบบ คือมันหลุดหลุดหลุดหักหักออกไปเลยอะ
ทำให้เขียนไม่ได้อะ เออคือในกล้องมันอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะ
แต่ทีมข่าวเราบอกว่าอยู่ดีหัวปากกามันหลุดพลึ้งออกไปเลย
ไม่มีหัวปากกาจะเขียนไปเลย อ่าตรงนี้ใช่ไหม ถือไม้พร้อมชี้แจง พระหัตตาสุปรมาติตะวันขึ้นกระสิบของไผ่ของมัน เม็ดตังโมหรบตาสุปเตียนหมุนเวียนไปเมื่อวานนี้ปรมาตอบก็ตอบได้แต่มันยาวปรมาตาสุปรติเห็นไหมครับผมเจียวอัตโต
หันติเมสมริยติวาจาดาหันสมิดาหัน

ถ้าเสียงดีปริมาตาพูดดีปริมาตาสุปฏิก็จะดีไป
รหัตสุปริหีนะมาตอบถ้าตอบไม่ดี
หัวแตกได้เหมือนกันเพราะไม่มันหนัก

ถ้าฉันตอบผิดไปหรือพูดผิดไปอ้าว

จะเก็บคนจะตายก็จะไปห้ามได้

นอนคือเพิ่นก็ได้ย้อนคือเพิ่น ถ้าหลวงพ่อว่างวดนี้สามตัวเป๊ะๆกดปุ๊บจะไปเฮ็ดเลียนแบบเจ้าได้ถือไม้พร้อม นี่ฮะ
เห็นว่าเนี่ยตอนจะเขียนตรงเนี้ยหัวปากกาหลุดนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมแสดงว่าเลขสามสิบสองของเราเนี่ยกล้าแกร่งมาก

เพราะว่าพระเดือนชัยบอกว่านี่แปลว่าเขาไม่ให้เขียนนะ

เมื่อเขาไม่ให้เขียนลงไปเดี๋ยวอัตมาเสกให้กันแล้วกัน

คุณผู้ชมครับแล้วคุณผู้ชมจำบรรยากาศเมื่อวานได้ไหมครับ
เมื่อวานเนี่ยถ้าย้อนไปที่นครนายกนี่แหละนะครับ
ตอนที่พระเดือนชัยมาถึงตอนแรกแรกอะค่ะ
ท่านก็หมุนหมุนแล้วก็ล้มลงเนี่ย

คือถ้าดูตรงนี้จะเห็นว่าในมือของพระเดือนชัยเนี่ยถือถุงอยู่ เหมือนกับ มีวัตถุ
อะไรสีเขียวอยู่ในมือด้วยนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะคล้ายใบไม้
แล้วในมือก็มีถุงอีกถุงหนึ่งด้วย อ่า ท่านไม่วางถุงลงก่อนเหรอคะ
กำไว้แน่นเลย นะแล้วตอนที่ล้มลงไปในมือก็จะเห็นแบบ ลักษณะเหมือนกับวัตถุบางอย่างในมือสีเขียว
เมื่อสักครู่เราก็วงแดงให้เห็นแล้วเดี๋ยวถ้าภาพมาเดี๋ยวเอาให้ดูนะตรงนี้นะ เดี๋ยวจะมีภาพมา
นี่นี่ตรงนี้หยุดไว้หน่อยก็ได้ตรงเนี้ยว่ามันคืออะไร ใบไม้เหมือนกันนะคะ
คุณสุชาดานะครับวันนี้ที่ไปเจอนะครับก็เลยถามด้วยความสงสัย
ถามพระเดือนชัยว่าในมือเนี่ยถืออะไรไว้นะครับเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น
ท่านเดินเดินมาแล้วมันเหมือนกับหมุนแล้วก็ล้มลงไปเนี่ยนะครับ
พระเดือนชัยบอกว่าที่ถืออยู่ในมือ เป็นพระอินเดียนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นกำลังจะเดินไปฉัน
ฉันพระทหารนะนะ แต่พอผ่านพระประธานเท่านั้นอยู่ก็คุมตัวเองไม่อยู่

มากตา นอกใส่ละเกาะโกนโปงตะบักโปงปงยำบ่ม
ติ่งพระประตับตับรังตอนสันมานการวงถือพระอินเดียมาองค์หนึ่ง ตั้งจิตอธิษฐานว่า

ไปเจอพระประธานเยอะๆเหมือนกับมีอะไร
พอเราไปเราไปเราก็หมุนไปเลย

หมุนหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนเสร็จ
เหมือนกับ สิบแปดอรหันต์อะไรอย่างนี้ล่ะคือในธรรม
ผู้ไม่ซ้ำผู้ไม่อย่างรู้ก็คงไม่รู้
คุณอรัชพรบอกเป็นอะไรนะใบไม้เหรอ

แต่พระเดือนชัยท่านยืนยันว่านั่นคือพระอินเดีย

ทำพิธีปลุกเสกพระรุ่นที่หนึ่งของหลวงปู่เดือนชัยเนี่ย
พระเดือนชัยท่านก็ออกไปพรมน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มารอกันเยอะเลยนะครับ
แล้วก็นำเหรียญที่เช่าบูชามารับน้ำมนต์เพื่อความเป็นสุริมงคล
มีสองสามีภรรยานะครับมาจากนครราชศรีมานะครับมารอพบเลยนะครับ
มาตั้งแต่ตีห้านะวันนี้บอกว่าโอ้โหมาด้วยแรงศรัทธามากเห็นข่าวทางโทรทัศน์แล้ว
อยากมาหาหลวงปู่เดือนชัยให้ช่วยเสกปัดเป่าให้กิจการค้าขายเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
ตอนนี้ทำอาชีพขายของเก่าอยู่นะเนื่องจากหลายเดือนที่ผ่านมากิจการมันย่ำแย่เหลือเกิน
เพราะเศรษฐกิจไม่ดีเนาะแล้วก็อยากค้าขายดีๆช่วงนี้น่ะตอนนี้เขาดูทาง
เห็นออกรุ่นที่หนึ่งแล้วก็อยากมาเลยก็ชวนกันมากันสองคนเลย ก็
ส่วนวันนี้นะครับก็มีพ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่มาเยอะแยะไปหมดเลย
บอกว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่มาที่นี่นะฮะมาทำบุญมาร่วมพิธีปลุกเสกพระเนี่ย
ก็จะมาตามหาลอตเตอรี่ที่เป็นหมายเลขทะเบียนรถของหลวงปู่เดือนชัยด้วยนะ
นี่หมายเลขทะเบียนรถ ขอไข่งองูนี่ฮะ ทะเบียนรถก็มาเหรอคะ
หนึ่งห้าหนึ่งหกตรงเนี้ยนะเป็นรถที่มีลูกศิษย์เอามาถวายเอาไว้
มีชาวบ้านที่เห็นพระเดือนชัยทำพิธี แล้วก็เห็นตอนที่ เสกเป่าให้กับไมค์ของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ค่ะ โอ้โหชาวบ้านบอกไปซื้อเลขสามสิบสองเลยนะ โอ้โห
เห็นเห็นตอนที่จะเอาปากกาเจิมแล้ว ปากกาหัวปากกาหักหลุด ชาวบ้านบอกโอ้
จังหวะนั้นเลยใช่ไหมแสดงว่าเลขสามสิบสองนี่ขลังมาก
พูดก็พูดเลขสามสิบสองเคยออกนะ เอาไม่เชื่อฟังแม่ค้า
ลอตเตอรี่เหรอ อ๋อ เลขทะเบียนรถหลวงพ่อค่ะหนึ่งห้า
หนึ่งหกและก็สองศูนย์ศูนย์สอง สาธุให้ถูกนะ เป็นเลขเลขแบงค์ยี่สิบ
ที่หลวงพ่อโยนให้ลูกศิษย์ค่ะศูนย์ไอ้ศูนย์แปดศูนย์แปด
ศูนย์แปด ลูกค้าจะหาเยอะมาก แต่ไม่มีขายหมดเกลี้ยงเลย
จ้า ใครมาถามเลขสามสิบสองบ้างไหมคะ มีค่ะสองสามหมดเกลี้ยงเลย
สามสองเหลือชุดสุดท้ายเอาไปเลยค่ะ
แม่ค้าบอกว่ามีชาวบ้านมาถามหาเลขสามสิบสองนะฮะ
แล้วเหลือใบสุดท้ายพอดิบพอดีเลยเลขสามสองเนี่ยนะซึ่ง ตอนที่แม่ค้ากำลังคุยกับเราอยู่เนี่ย
มีลูกค้ามาค่ะแล้วคนนี้แหละก็คือผู้ที่มาถามหาเลขสามสอง
ซื้อจริงด้วยอะ ใช่เธอบอกเธอถูกชะตากับเลขนี้
แล้วตอนที่ทำพิธีกันอยู่แล้วเห็น หลวงปู่เดือนชัยหยิบไมค์ไทยรัฐขึ้นมาเนี่ย
เธอบอกตอนนั้นอยู่ดีนะเธอขนลุกขึ้นมาเลยนะ ยิ่งตอนที่แบบจะเจิมเอาปากกาเจิม
แล้วหัวปากกาหักหลุดออกไปปึ้งออกไปเนี่ยเธอบอกโอ้โห ขนลุกเลย ออกมาเนี่ย
รีบมาหาเลขสามสองเลยฮะ

เมื่อกี้เข้าไปเห็นแก่ชูมาก
เลขเนี้ยขนลุก ดูหลวงปู่ตลอดแล้วก็มา
ขอเลข อ้าวนะ เหรียญนั้นสองร้อยบาทลูกอ้าวเดี๋ยว

คือตอนนี้ต้องบอกว่าพระเดือนชัยเนี่ยโอ้โห

อยากเจอหรือว่าอยากได้เลขคะ
ก็คงสองอย่างบางคนก็อย่างผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งก็โพสต์คลิป
ตอนพระเดือนชัยหรือว่าหลวงปู่เดือนชัยแล้วแต่จะเรียกนะ
นั่งอยู่ลักษณะคล้ายกับอยู่ในกุฏิ

แต่ก็ไม่ได้โพสต์นะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์คลิปเอาไว้

นี่ อันนี้อาจจะเป็น เรื่องของลักษณะการ
แต่ท่านท่านพ่นควันด้วยเหรอ?
ไม่รู้อาจจะ ทำพิธีอะไรบางอย่างหรือมั้งไม่รู้ล่ะ
เอาเป็นว่าใครที่ต้องการพบหลวงปู่เดือนชัยเนี่ย
พรุ่งนี้จะมีพิธีปลุกเสกพระรุ่นที่หนึ่งอีกหนึ่งวันนะครับ ที่นครนายกนะครับ
หลังจากนั้นจะกลับไปที่วัดถ้ำจาน วัดถ้ำจานครูภูหินต่าง
ที่จังหวัดมุกดาหาร อืม นี่ฮะ ก็
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะตรงที่ว่าอันนี้ต้องบอกตรงที่ว่า
บังเอิญเลขที่พระเดือนชัยไปเขียนบนจานเนี่ยครับ
นั้นน่ะไปตีแล้วก็ดันถูกได้รางวัลใหญ่เป็นแสนบาทจริงจริง อ่า
ออกงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เมื่อช่วงเช้าเนี่ย
ไปที่เจดีธาตุที่เก็บอัฐิของลูกสาวที่วัดภูผาแอกนะครับ
แล้วก็ไปดูโกรธที่เก็บกระดูกของลูกสาวเนี่ยทำความสะอาดทำความสะอาดนะ
แล้วก็มีตัวเลขติดอยู่ที่โกรธพอดีเลยนะครับ
เพราะว่าเหมือนกับเป็นป้ายราคานะตอนนั้นที่มาเก็บกระดูกลูกสาวเอาไว้แล้วก็ฝากไว้ที่วัดเนี่ย
อาจจะไม่ได้ดึงออกเป็นเลขสองเก้าศูนย์เหมือนกับราคาสองร้อยเก้าสิบบาท
เมื่อช่วงเย็นครับตอนห้าโมงเย็นวันนี้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
แล้วก็มีน้าชายของน้องชมพู่ด้วยนายนารินหลับโพนะครับ
ก็มาซื้อของที่ตลาดเตางอยนะวันนี้วันอาทิตย์ครับชาวบ้านมาซื้อของกันเยอะนะครับ
จับจ่ายซื้อของที่ตลาดตลาดเตางอยอยู่สกลนครนะฮะแต่ว่าไม่ไกลจากบ้านอะ
มุกดาหารที่ตรงกกตูมเนี่ยที่บ้านกกอกเนี่ยคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่เจอแผงลอตเตอรี่
ก็เลยไปที่แผงขายลอตเตอรี่พญาเต่างอยซื้อไปยี่สิบกว่าใบนะ นี่ฮะยี่สิบกว่าใบ อ่า โห เยอะมากนะคะน่ะ
แต่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวนะแล้วท่านดูฮะเลขที่ซื้อเลขท้ายเนี่ยคือขอสองเก้าศูนย์
มีเท่าไหร่เอาหมดได้มายี่สิบกว่าใบ นี่ครับแต่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าแหม
เดี๋ยวจะหาว่าคุณพ่อคุณแม่ ทำไมซื้อเยอะจังอ่ามันก็หลายบาทนะ ความจริงแล้วเนี่ยเป็นของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
เจอเลขนี้ฝากด้วยนะก็ซื้อเหมือนกันหมดอะหลังจากไปเห็นเลขที่โกรธที่เก็บกระดูกน้องชมพู่อะ
หรือเกิดขึ้นเกี่ยวกับช่วงของข่าวสารในเรื่องราวของน้องชมพู่
มันมีออกมาทุกวันแล้วมันหมดทุกวันอย่างเลขหนึ่งเจ็ดนี่ก็บอกเสี่ยงซิมซีใช่ไหม
เสี่ยงเซ็มซีนี่ก็หมดนะวันนี้โอ้โหสองเก้าศูนย์เนี่ยหมด เลขอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่
หมดฮะ ไม่มีเหลือขายเลย นี่เหลือพรุ่งนี้อีกวันนะสิบห้ามิถุนายนนะ
ใช่ค่ะ จริงเลขน้องชมพู่นี่ออกมาหลายเลขมากแล้วนะ กว่าจะถึงสิบหกมิถุนายน

เมื่อสองสามวันก่อนที่ดังเป็นกระแสเลยก็คือสิบเจ็ดนะคะแล้วก็ส่วนเลขพญาปูเตาก็จะมีสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าแล้วก็หนึ่งห้าที่มาแรง
แล้วล่าสุดก็เป็นเลขที่ตามกระแสของวันนี้นะคะจากแม่น้องชมพู่ที่มาซื้อที่มาพญาเต่างอยสองเก้าศูนย์

แผงเลยที่มีค่ะเห็นมากับลูกสาวนะคะแล้วก็สามีของเขานะคะก็มาหาถามหาสองเก้าศูนย์ซื้อทุกแผงเลยค่ะ คือมีเท่าไหร่เอาหมดเลย ค่ะมีเท่าไหร่เอาหมดเลยสองเก้าศูนย์ ก็คือทุกแผงที่มีนี่ก็แบบรวบรวม ค่ะรวบรวมไว้ให้เขาเลยค่ะ อ่านี่นะฮะ
นี่คือที่ตลาดเตางอย

นะฮะอืม ซึ่งคุณนฤทธิ์เองก็ได้ไปถามถึงกระแสเลขดังตอนนี้นะคะ
กับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าก็อย่าง
ที่บอกพอไปเจอไปซื้อลอตเตอรี่ที่ พญาเต่างอยมาเนี่ยนะคะปรากฏว่า ถ้าย้อนกลับไปดูนะย้อนกลับไปทบทวนเลขของที่มันเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ถ้าจำกันได้แม่น้องชมพู่เนี่ยไปเสี่ยงเซียมซี

มาสองครั้งใช่ไหมคะสองไม้หล่นลงมาพร้อมกัน
ส่วนพ่อเนี่ยเสี่ยงเซ็มซีได้เลขเจ็ด เพราะฉะนั้นเลขแรกที่เป็นเลขแรกแรกเลยเนี่ย
ก็คือเลขหนึ่งเจ็ดครับคนก็เริ่มมาแห่ซื้อกันจนหนึ่งเจ็ดเนี่ย
หมดแผงกันไปหลายหลายที่อืมซึ่งพ่อกับแม่น้องชมพู่ก็บอกความรู้สึกว่า
ตกใจเหมือนกันนะที่แม่เนี่ยเสี่ยงออกมาได้สิบเจ็ดคือหนึ่งเจ็ด
ส่วนพ่อเนี่ยก็ได้เลขเจ็ดแล้วด้านไปตรงกับขันน้ำมนต์ของหมอลักษณ์
มีคนมองเป็นเลขหนึ่งเจ็ดอีกแต่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของน้องชมพู่ขอเตือนนะคะ
นักเสี่ยงโชคทั้งหลายแหล่ถ้าจะเอาเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ถ้าซื้อแล้วไม่ถูกเนี่ยจะมาว่ากันไม่ได้นะคะอืมซึ่งตัวพ่อแม่เองก็อย่างที่บอก
ไม่ได้ซื้อนะหนึ่งเจ็ดอะครับพ่อแม่น้องชมพู่ไม่ได้ซื้อหนึ่งเจ็ดเลย
ถ้าถามถึงประวัติศาสตร์การเล่นลอตเตอรี่ของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
บอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยเคยถูกครั้งเดียว เป็นคนที่ไม่ไม่เอาดีกับการเสี่ยงโชคไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่อะค่ะ
ครับถ้าย้อนกลับไปตอนที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยคือตอนที่ครอบครัวออกรถไถนามาใหม่ใหม่
ครับ ครั้งนั้นครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยนะเลขทะเบียนรถไถคือสองศูนย์สองศูนย์
ก็ไปซื้อสองศูนย์มาค่ะถูกเลขท้ายสองตัวหนึ่งใบตอนนั้นซื้อราคาถูกด้วยนะเจ็ดสิบห้าบาท
แม่ค้าลดราคาให้จากแปดสิบเพราะว่าคือรางวัลมันจะออกอยู่แล้วแล้วยังขายไม่หมดแผง
ก็เลยเอาช่วยซื้อหน่อยเถอะแม่ค้ามองว่าขายออกก็ยังดีกว่า
ก็เลยตัดสินใจซื้อมาเพราะมันถูกดีปรากฏว่าถูกสองพันบาทค่ะ
แต่หลังจากครั้งนี้แล้วไม่ถูกอีกเลยนะคะ
เราไปไปที่พญาเต่างอยไงเราก็ไปเสี่ยงเซียมซี เลขแม่ได้
ก็ไม่ได้เอาเลขเราไม่ได้ซื้อสักใบเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะคิดก็แล้วกันค่ะ
แล้วพ่อกับแม่ก็ไม่ใช่อาจารย์ใบหวยนะ เคยถูกเลขอะไรบ้างกับตอนนั้น
ก็ถูกเลขรถไถสองศูนย์สองศูนย์นะคะ เลขทะเบียนรถไถสองศูนย์สอง
ซื้อง่ายไม่ต้องซื้อเยอะค่ะแค่สองศูนย์ก็พอ ตอนนั้นถูก
กี่ใบฮะ ใบเดียวเนาะ ใบเดียวแต่เขาขายลดราคาให้นะ
สามใบแต่พ่อ แม่เขาเขาเลือกเอาใบเดียว
ส่วนกระแสเลขเด็ดของชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกที่ตำบลกกตูมเนี่ยนะคะ
ก็เริ่ม จากที่ต้องตึงเครียดอึดอัดกันมากับเรื่องของคดีตอนนี้ก็แหม
ใกล้วันที่สิบหกเขาก็อยากจะมีความหวังกระชุ่มกระชวยใจกันหน่อยนะคะ
โอ้โหคนนี้นะทั้งหมู่บ้านกกอกบอกเลยว่าเนี่ยนักเสี่ยงโชคมือหนึ่งของหมู่บ้านกกอก
ประวัติในการเล่นลอตเตอรี่ของเธอเนี่ยนะถูกรางวัลมาห้างวดติดต่อกันแล้ว
เธอเป็นคนชอบซื้อสลากเสี่ยงโชคอยู่บ่อยครั้ง
คุณนฤทธิก็เลยถามว่าอะ งวดล่าสุดเนี้ยซื้อเลขที่ไหนยังไงไว้บ้าง
ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าใจจริงนะไม่อยากบอกนาริสเลยอะ

ถือเขาบอกว่าบอกไม่ได้บอกปุ๊บเนี่ยเลขมันจะเคลื่อน

คุณนฤทธิ์เราก็เพื่อแฟนข่าวไทยรัฐทีวีหลายคนที่ยังไม่มีตัวเลขอยู่ในใจ

อนวอนเต็มที่นะคะสุดท้ายเธอก็ยอมบอกว่าซื้อจากการตีความพระอาจารย์เดือนชัยนั่นแหละ

เนี่ยเลขนี้ค่ะติดตามข่าวน้องชมพู่แล้วก็มาวิเคราะห์เป็นตัวเลขเอาเอง

คุณนฤทธิก็ถามอีกว่าแล้วศูนย์สี่ห้ามันมายังไงเหรอ

เธอบอกว่าจากวิเคราะห์ของตัวเองนะงวดนี้ศูนย์ต้องมา

จากการเป็นเซียนเสี่ยงโชคแห่งหมู่บ้านกกอกศูนย์ต้องมา

ง่ายแบบนั้นแหละทีนี้คุณนฤทธิก็เอาภาพเนี้ยไปให้เธอดูด้วยนะ
บอกว่านี่นี่พ่อแม่น้องชมพู่เขาไปซื้อเลขนี้มาแล้วนะ

เลขราคาโกรธเนี่ยสองร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย
พอเธอเห็นปุ๊บเธอบอกว่าอืมน่าสนใจ

เป็นเลขสวยอืมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเจอจะลองซื้อเหมือนกัน

เคยถูกมากสุดกี่งวดซ้อนกันฮะ สี่ถึงห้า

ค่ะแต่บางทีก็เป็นงวด
เว้นงวด อืมแต่จะถูกบ่อยที่สุดในหมู่บ้านเลยครับ

ก็ซื้อไปแล้วอะลอตเตอรี่

ใช่ค่ะ ดูจากข่าวพระอาจารย์เดือนชัยค่ะ
อืม แล้วมองเลขอื่นไว้ไหม
หนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยฮะ อืม หนึ่งเจ็ดไม่ชอบ ก็ชอบซื้อแต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์แล้วก็
แปดสอง สองแปด สามคู่ ศูนย์นี่มาแน่ ครับ อืม ศูนย์เลขศูนย์นี่มาแน่ ๆทำไมฮะ
ก็ไม่รู้นะก็ตีความใส่ว่าน้องเขาเสีย อืม
ก็เลยเอาศูนย์ใส่ ครับ
ไหนก็ไหนแล้วนะคะพ่อแม่น้องชมพู่บอกว่า
เคยถูกรางวัลกับเลขรถไถคันแรกที่ซื้อมาใช่ไหมคะครับ
วันนี้ทีมข่าวเราเจอนี่ไงพ่อแม่น้องชมพู่ อ่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนใช่ไหมที่ไปหาตำรวจอะ อ่าใช่ครับ
เอาซะหน่อยไหมล่ะทะเบียนอะ อ๋อเหรอ
ก็เขาบอกเขาเคยถูกกับรถไถของเขา นี่ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของเขานะคะ นี่ไง
สกลนครนี่ไง อ่า สกลนครหนึ่งกไก่มม้า
ก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งว่าก็แล้วแต่
หลายคนอาจจะมองว่าโอ้ตกลงนี่จะได้ดูความคืบหน้าไหม
ทำไมมีเรื่องตัวเลขเยอะจังเอาจริงจริงนะ
คดีนี้มันค่อนข้างเครียดนะคะชาวบ้านเองก็เครียด
คิดซะว่าเป็นช่วงเวลาคลายเครียดก็แล้วกันนะคะ มันก็เป็นวิถีชีวิตปกติโดยทั่วไปอะนะ
อ่าก็เพียงแต่ว่าก็ย้ำเตือนกันว่าท่านซื้อลอตเตอรี่นะฮะค่ะอ่า
แล้วคนที่ไม่ถูกเนี่ยเยอะกว่าคนถูกแน่นอนถูกต้องนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้สามสิบสี่วันนะครับสามสิบสี่วันที่ตำรวจยังคงพยายามคลี่คลายคดีของน้องชมพู่
ค่ะ ใครคือคนร้ายใครคือคนพาน้องชมพู่ไปจากบ้านเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคม อืม
แล้วไปทำอะไรกับน้องจนน้องเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟไปเจอศพเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
ค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าจะเอาผล ดี เอ็น เอ อย่างละเอียด
แล้วได้ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวันอืม
ตอนนี้บางอย่างก็ออกมาแล้ว แต่หลักฐานสำคัญเนี่ย ใช่ค่ะ
มันยังไม่ออกมาสำหรับ ดี เอ็น เอ ผลทางนิติวิทยาศาสตร์มันต้องใช้เวลา
ถ้านับจากสิบสี่พฤษภาคมที่พบศพน้องชมพู่แล้วก็ได้ตัวอย่างหลักฐานต่าง
ส่งไปพิสูจน์ตรวจดีเอ็นเอเนี่ยถ้านับสี่สิบห้าวันอย่างน้อยเนี่ยนะ
สี่สิบห้าวันเนี่ยก็นู่นอะสามสิบมิถุนายนประมาณนั้นอะ
ภายในสิ้นเดือน อืม นี่เพิ่งกลางเดือน
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกนะครับ ที่หมู่บ้านกกอกเนี่ย
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารบอกกับเราว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นะเราไปคุยเอาไว้นะครับ บอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ความรู้สึกอะนะอย่าง นางแยงเนี่ยบอกว่าตอนนี้คนในหมู่บ้าน
เกิดความอึดอัดแล้วก็กดดันมาก เพราะอย่างครอบครัวของเธอตำรวจก็เอาลูกหลานไปสอบปากคำ
นะตำรวจเอาลูกหลานทุกคนในหมู่บ้านไปสอบปากคำลูกของเธอถูกนำตัวไปสอบปากคำ
สิบเอ็ดครั้งนะฮะทั้งทั้งที่ลูกไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรด้วย
แล้วทุกครั้งเวลาที่จะไปสอบปากคำเนี่ยไปหาตำรวจ ก็ต้องเหมารถคนในหมู่บ้านตามลูกไป
ตามไปที่โรงพักเพราะเป็นห่วง กลัวว่าลูกจะถูกซ้อมหรือบังคับให้สารภาพ
ไม่เพียงแค่ลูกชายของเธอเท่านั้นสามีเธอตัวเธอเองก็ถูกพาไปสอบปากคำ
แล้วก็เอาไปตรวจดีเอนเอนะ ตัวเธอเองเธอก็ต้องเลี้ยงหลานนะทุกวันนี้
หลานก็ยังเนี่ยตัวเล็กต้องคอยไกลเปรย์ให้นอนนะเวลาตำรวจมาเขาก็รอ
รอจนหลานตื่นแล้วก็พาไปเขาก็มาเชิญไปดีนี่แหละนะ
แต่ว่าเธอกับครอบครัวเนี่ยพร้อมให้ความร่วมมืออยู่แล้วแสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
แต่บางทีมันก็บ่อยเกินไป จะออกไปหาของป่า
เอามาขายเอามาเลี้ยงชีพก็ไปไม่ได้ แล้วทุกครั้งเวลาตำรวจตามมานะ
มาเอาตัวไปสอบปากคำเนี่ยนะ ไปเอาตัวมาถามอะไรพวกนี้นะครับ
คือบางทีเขาก็เลยไม่รู้จะมาตอนไหนอีกอะไรยังไงอีกก็ไม่กล้าออกไปไหน
จนตอนนี้อย่างครอบครัวของคนนี้ที่เขาคุยกับเราเนี่ยเขาบอกแทบไม่มีจะกินแล้ว
ค่ะนะคือถ้าไม่ได้เงินเยียวยาจากรัฐบาลเนี่ย
ตอนนี้คือไม่มีเงินสักบาทแน่นอน
อยู่ยากที่สุดเลยไปไหนก็ไม่ได้
มันไม่มีอะไรกินเลยถ้า
ไม่เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นเราไปหาเห็ดน่ะได้แล้วได้เงินตั้งหลายพันแล้ว
ไปอยู่สถานีน่ะสามครั้งสามทุ่มก็ไม่ได้มา หลานก็เอาไปด้วย
ไม่มีใครเอาหอบไป ต้องเสียเงินค่ารถเหมารถเข้าไปด้วย
โอ้ยอึดอัดแท้ๆไปถามผู้ใดก็อึดอัดคือกันเบิด
ให้เขาดูแลเรามั่ง ไม่ใช่แต่จับโจรอย่างเดียวโจรน่ะไม่รู้มันไปไหนแล้วล่ะ
เพราะว่าชาวบ้านนี้เอาไปทั้งทุกคนแล้ว
ตอนนี้ถึงผู้หญิงเลยนะคะ ผู้หญิงด้วยเหรอทีเนี้ย
ผู้หญิงก็เอาไปสองวันแล้ว
มีชาวบ้านกกอกอีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่บอกกับเรานะ
เขาบอกว่าตอนนี้คนในบ้านกกอกอึดอัดมากที่สุดนะฮะ
ที่ไม่สามารถจะไปไหนมาไหนได้แล้วก็ไม่สามารถบอกอะไรกับใครได้ด้วย
เวลาจะพูดจะทำอะไรออกไป กลัวว่าจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัย
กลายเป็นผู้ต้องหาอะไรไปหมดเนี่ยยืนยันว่าทุกคนพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจอยู่แล้วนะครับ
เวลาที่สอบถามไปบางทีเนี่ยพอพูดความจริงไป
เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อก็มีอย่างนี้บางคนบอกเขาเจอว่า ยอมรับสารภาพซะ
ซึ่งเขาไม่ได้ทำเขาก็ไม่ยอมรับสารภาพ ก็ไม่ได้ทำจริงแบบ
ทุกคนก็เลยบอกว่า คือมันมันอึดอัดไปหมด แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาต้องอยู่อาศัยด้วยกันตลอดเวลา
เขาก็เลยกลายเป็นว่าระแวงกันด้วยไม่ไว้ใจกันด้วยกลัวว่าจะกล่าวหากันไปมาด้วย
โดยเฉพาะ การที่ไปถึงแล้วให้แต่ละคนไล่เลียงช่วงเวลา แบบนาทีต่อนาทีเนี่ย
ชาวบ้านบางคนบอกว่าโอ้โหบางทีมันก็จำไม่ได้นะ ว่าในแต่ละวันทำอะไรไปบ้าง
แล้วถ้าพูดไปแล้วพูดผิด ก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยอีก
ไหนตอนนี้จะออกไปไหนก็ไม่กล้าไปเดี๋ยวเกิดไปแล้วเกิดเจ้าหน้าที่มา
แล้วจะพาตัวไปสอบถามข้อมูลสอบปากคำแล้วไม่อยู่ เดี๋ยวก็จะหาว่าอ้าวผิดปกติอีก
พอถามว่าเอาไปไหนมาไปทำอะไรที่ไหนกี่โมงบางทีก็ตอบไม่ถูก
เพราะว่านึกไม่ออกนึกไม่ทัน เนี่ยฮะมันก็เลยกลายเป็นความอึดอัดไปหมดฮะ
ผมบ่เลยมีความร่วมมือไปหาก็ไปหา
เนี่ยฮะก็เราก็ได้คุยกับ
หลายคนแล้วครับทุกคนก็บอกว่า พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่างนะครับ
แต่บางทีมันก็มีงานซ้อนงานเกิดขึ้นแล้วเขาก็กังวล
อย่างเช่นชุดสืบสวนก็มีหลายชุด พอชุดหนึ่งมาก็มาถามอีกชุดหนึ่งมาก็มาถาม
ทีนี้เกิดไปตอบไม่เหมือนกันสักชุดนึงเนี่ยโอ้โหยุ่งเลย
กลายเป็นตอบไม่ถูกตอบไม่ตรง กลายเป็นน่าสงสัยน่าระแวงอะไรไปอีกอย่างนี้นะครับ
แล้วแต่ละคนก็ยากจนนะฮะเขาก็ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวกัน
ตอนนี้ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้เร็ว
เพราะว่าผ่านมาเนี่ยเดือนหนึ่งแล้วตอนนี้สามสิบสี่วันแล้ว
เดือนหนึ่งกับอีกสี่วันแล้วอยากให้จับคนร้ายให้ได้สักทีหนึ่ง
แล้วอยากให้เป็นคนร้ายตัวจริง แบบมีหลักฐานชัดเจนไม่จับแพ้
ไม่อยากให้ใครเป็นแพ้เลยในคดีนี้ชาวบ้านบอก
ค่ะแต่ว่าในมุมของตำรวจก็บอกว่ามันก็ยากอะคดีเนี้ย
ก็อย่างที่เราคุยกันอะกล้องวงจรปิดก็ไม่มี
พยานแวดล้อมที่จะเห็นอย่างชัดเจนว่าใครแปลกหน้าหรือใครน่าสงสัยเข้ามาใกล้ตัวเด็ก
แล้วพาเด็กไปแล้วทำร้ายเด็กหลักฐานร่องรอยต่างในจุดพบศพระหว่างทาง
ก่อนจะไปถึงภูเหล็กไฟ โอ้โหมันแทบจะหาอะไรไม่เจอเลย
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานอยู่นะคะ
รวมถึงชาวบ้านกกอกด้วยก็อยากที่จะให้มีสภาพจิตใจที่ดี
ในการใช้ชีวิตกันต่อไปด้วยนะคะ หวังว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายตัวจริงให้ได้โดยเร็วนะคะครับ